ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันกำลังพูดถึง
คดีเหมืองทองอัครา
พลเอกประยุจันทร์โอชาหัวหน้าคอสชในขณะนั้น
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ออกคำสั่งระงับกิจการเหมืองแร่ทองคำทั่วประเทศ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำ
ในรอยต่อจังหวัดพิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์
และจังหวัดพิศนุโลกต้องยุติกิจการ
ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติออสเตรเลีย

ตัดสินใจฟ้องราชนาจักรไทย

คดีครั้งนี้ไทยอาจต้องแพ้

เป็นมูลค่าสูงถึงเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐ
หรือสูงถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท

จำเป็นต้องอภิปรายในวันนี้
เพื่อ รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ

เอาผลประโยชน์เอาทรัพยากรของประเทศ
แลกกับบริษัทต่างชาติ
เพื่อให้ตัวเองพ้นจากความผิด

กลายเป็นข่าวคลึกโครมอีกครั้งหนึ่ง
จากการอภิปรายของท่านสสสุธินคลังแสง

เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้า

ก็ได้มอบหมายให้ท่านสุริยะ
จึงรุ่งเรืองกิจขึ้น
ชี้แจงแทนค่ะว่ารัฐบาลไทยมีโอกาสชนะ
เพราะจากการตรวจสอบของกระทรวงอุตสาหกรรม
พบว่าบริษัทดังกล่าวทำผิดเงื่อนไข
คือสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
โดยบริษัทไม่สามารถดูแลความเรียบร้อย

ต้องสั่งปิดเหมืองแร่ดังกล่าวไป
ท่านประธานที่ครบค่ะดิฉันกราบเรียนว่า
คำชี้แจงดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มีบัญชาให้สี่กระทรวงคือกระทรวงอุตสาหกรรม
กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

กระทรวงนี้ค่ะให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับกรณีผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ทองคำ
หลังจากนั้นค่ะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
คณะค่ะเพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
หลายเดือนค่ะจนกระทั่งการตรวจสอบแล้วเสร็จ
ในครั้งนั้นอยู่ในมือของดิฉันในขณะนี้
ค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะได้มีหนังสือ
ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะตามหนังสือลับด่วนที่สุดที่
กศูนย์ห้าศูนย์สองทับสองศูนย์หนึ่งหกลงวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
เรื่องการแนวทางแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำ
เอกสารลับฉบับนี้ค่ะมีสาระสำคัญว่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า
สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่
จริงหรือไม่ ต่อมาค่ะกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
จัดการประชุมเพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหา
จากการประกอบกิจการและการทำเหมืองแร่ทองคำ
ของบริษัทอัครา ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมดีบุกชั้น ส
กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
ปรากฏว่าในวันนั้นค่ะมีผู้แทนกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
ได้ชี้แจงและให้ความเห็นเกี่ยวกับกรณีการใช้มาตรา สี่สิบสี่
ในการดำเนินการแก้ปัญหาเหมืองทองว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ โดยไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจน
จะส่งผลกระทบต่อการลงทุนของประเทศ
จึงไม่เห็นด้วยกับการนำมาตรา สี่สิบสี่ มาใช้บังคับในกรณีดังกล่าว
และในการประชุมวันนั้นเองค่ะก็มีความเห็นของผู้แทนกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย กรมอเมริกาและแปซิฟิก จากกระทรวงการต่างประเทศ
ทุกกรมค่ะของกระทรวงการต่างประเทศเห็นตรงกันกับของกระทรวงพาณิชย์ว่า
การใช้มาตรา สี่สิบสี่ จะส่งผลกระทบรุนแรง ต่อประเทศในด้านความเชื่อมั่นด้านการค้าและการลงทุน
ซึ่งผลกระทบจะไม่จำกัดเฉพาะผู้ประกอบการจากออสเตรเลีย แต่รวมไปถึงผู้ประกอบการและนักลงทุนจากทั่วโลกค่ะ
ท่านประธานที่ครบค่ะและผลการประชุมวันนั้นได้ถูกส่งต่อไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หัวหน้าคอสชในขณะนั้นตามหนังสือของกระทรวงอุตสาหกรรม
รับด่วนที่สุดที่ อก ศูนย์ห้าศูนย์สองทับลลิงห้าเจ็ดศูนย์เก้า ลงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
กราบเรียนหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติผ่านรองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองาม
ลงชื่อนำส่งหนังสือฉบับนี้โดยนางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม

ในเอกสารนี้ค่ะมีการระบุเนื้อหาเสร็จสับครบถ้วนค่ะ
เท้าความมาตั้งแต่การตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีของบริษัทอัครา
พร้อมทั้งมีรายละเอียดที่ระบุว่าหน่วยงานไม่สามารถสรุปได้ว่า
ปัญหาข้อร้องเรียนและผลกระทบต่างเกิดจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำหรือไม่
และที่ผ่านมายังไม่มีหน่วยงานราชการหรือสถาบันใดกล้ายืนยันหรือให้การรับรองว่า
ปัญหาดังกล่าวมีสาเหตุเกิดจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำ
และยังมีรายละเอียดค่ะที่กระทรวงอุตสาหกรรมนำเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถึงความเห็นของกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศ
ถึงผลกระทบและความสุ่มเสี่ยงที่จะถูกการฟ้องร้องจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่
ในการดำเนินการแก้ปัญหาเหมืองทอง
และในท้ายหนังสือดังกล่าวค่ะได้
กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะได้สรุปแนวทางการดำเนินการให้พลเอกประยุทธ์
เป็นสองแนวทางเพื่อตัดสินใจเลือกค่ะ
ทางที่หนึ่งคือให้ดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบต่าง
ซึ่งที่เกี่ยวข้องในปัจจุบันโดยรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ท่านประธานที่ครบค่ะทางเลือกที่หนึ่งก็คือว่า
พลเอกประยุทธ์เลือกใช้กฎหมายปกติค่ะ
ค่อยดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
หรือให้พลเอกประยุทธ์เลือกแนวทางที่สองคือ
ให้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ออกคำสั่ง หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ในการระงับการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำ
ปรากฏว่าแม้จะมีหน่วยงานคัดค้าน
แต่สุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์เลือกใช้วิธีที่สองค่ะ
คือใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ สั่งปิดเหมืองแร่ทองคำ
ท่านประธานที่ครบค่ะที่ที่ฉันนำหลักฐานชิ้นนี้มาแสดงค่ะ
แต่ที่ฉันกำลังจะชี้ให้เห็นก็คือความชอบธรรมในการใช้อำนาจ
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไร้สำนึกความรับผิดชอบ
จนเกิดผลกระทบต่อประเทศอย่างร้ายแรงไม่ใช้กฎหมายปกติในการเข้าไป
จัดการดูแลปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
และในเรื่องของสุขภาพอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแต่กลับเลือกที่จะใช้
กฎหมายที่ไม่ได้รับการยอมรับจากอารยประเทศเข้าไปจัดการโดยที่
ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน ที่สำคัญค่ะมีหน่วยงาน
ที่มีความเชี่ยวชาญด้านข้อกฎหมายแล้วก็ความตกลงระหว่างประเทศ
อย่างกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศก็ได้คัดค้านแล้ว
นะคะว่าถ้าใช้มาตรา สี่สิบสี่ โดยไม่มีหลักฐานสนับสนุนอาจจะนำไปสู่
การถูกฟ้องร้องภายใต้ทาฟต้าและเกิดความเสียหายต่อประเทศ
อย่างใหญ่หลวง แต่พลเอกประยุทธ์ค่ะก็ไม่รับฟังคำคัดค้านนั้นแต่
อย่างใดจนในที่สุด นำมาสู่การถูกฟ้องร้องและสุดท้ายปัญหาสิ่ง
แวดล้อมปัญหาสุขภาพของประชาชนก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็น
รูปธรรม ท่านประธานที่เคารพค่ะแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่า
ภายหลังที่มีกระแสข่าวว่าบริษัท คิงสเกต จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องไทย
ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ที่ตอกย้ำถึงตักกะวิบัติที่คิดว่ามาตรา สี่สิบสี่
คือกฎหมายที่ทำให้ตนมีอำนาจทุกอย่างจนไม่ยอมฟังเสียงทัดทานจากใคร
ดิฉันขออนุญาตเปิดคลิปที่หนึ่งค่ะ
ถ้าพูดถึงกฎหมายของผมเนี่ยที่ผมใช้มาตราสี่เนี่ย
ในประเทศเนี่ยผมไม่ต้องรับผิดชอบทั้งสิ้น
ผมทำได้หมดอะนะแต่ปัญหาก็คือเขาเขา
เป็นการอะไรทางทางอนุญาโตตุลาการ
กฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายเศรษฐกิจอันนั้นก็ต้องว่าอีกที
ต้องสู้คดีก็เหมือนกับคดีอะไรหลายคดีใช่ไหม
ที่จะสู้คดีกันนะแต่ถ้าพูดถึงผมใช้มาตราสี่สิบสี่
ผมไม่ผมไม่ต้องกลัวอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าการยึดอำนาจ
และเขียนกติกาเพื่อสืบทอดอำนาจคือความอัปยศ
ไม่รู้ว่าตลอดระยะเวลาเกือบเจ็ดปีที่ผ่านมาประชาชนต้องทนทุกข์ยาก
ลำบากแค่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่
เบื่อหน่ายนายกรัฐมนตรีคนนี้ขนาดไหนจนต้องออกมาขับไล่ทั้งบ้านทั้งเมือง
ดิฉันอยากรู้ค่ะว่า ตลอดชีวิตของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ท่านเคยรู้อะไรบ้างนอกจากการทำรัฐประหาร
และการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ท่านประธานที่เคารพค่ะ
รัฐบาลพยายามออกมาประโคมข่าวโฆษณาชวนเชื่อค่ะว่ายืนยันหนักแน่น
บอกว่าคดีเหมืองทองคาราไทยมีโอกาสชนะแต่ดิฉันกราบเรียนว่า
แม้แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงอย่างกระทรวงอุตสาหกรรมยังวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นว่า
ไทยมีโอกาสสูงที่จะแพ้คดีค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะที่ฉันขออนุญาต
ให้ท่านประธานตามดิฉันมาค่ะวันนี้ดิฉันจะพาท่านเข้าสู่
ห้องประชุมที่ลับที่สุดไปดูกันว่าในห้องประชุมนี้
เขาคุยถึงกรณีเหมืองทองคารากันว่าอย่างไร ในห้องประชุมลับที่สุดแห่งนี้ค่ะ
เป็นการประชุมของคณะกรรมการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่าง
ราชอาณาจักรไทยกับบริษัท Kingsgate มีการประชุมครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ
วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ณห้องประชุมโพแทสชั้นสองอาคารกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
วันนั้นค่ะเป็นการประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์
เป็นประธานในวันนั้นได้ชี้แจงในที่ประชุมว่า กระทรวงอุตสาหกรรมเห็นว่าทางเลือกในกรณีที่ต้องเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการฝ่ายไทยมีโอกาสแพ้คดีสูงมาก
เนื่องจากคำสั่งคสชอาจถือเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยบทบัญญัติภายใต้ทาฟต้า
ประกอบกับยังไม่มีข้อพิสูจน์ว่าการทำเหมืองตามกรณีข้อพิพาทก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
รวมถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินการด้านกฎหมายเป็นจำนวนเงินที่สูงมาก
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลไทยด้วย

แม้แต่หน่วยงานที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุดอย่างกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ยังมีความเห็นว่าไทยจะแพ้คดีค่ะ
แล้วรัฐบาลทำไมถึงยังกล้ามาสะกดจิตประชาชนว่า

นอกจากนี้ค่ะความเห็นของหน่วยงานที่เห็นว่า
ไทยจะแพ้คดีก็ยังสอดคล้องกับแนวทางในการแก้ไขข้อพิพาท
ได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
เพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณากำหนดทางเลือก
ในการแก้ไขปัญหาซึ่งมีอยู่สี่ทางเลือกด้วยกันค่ะ
ในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่ตัวเงิน
ท่านประธานที่ครบค่ะท่านยังจำได้ไหมคะว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้มาตอบสภาแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะแต่วันนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีกลับมาเสนอแนวทางแก้ปัญหา
ซึ่งสามแนวทางในแนวทางทั้งหมดค่ะเป็นแนวทางที่ไทยแพ้คดีทั้งหมดค่ะ
เหลือแค่แนวทางเดียวที่ไทยต้องไปตายเอาดาบหน้าค่ะ
แสดงว่าการตอบท่านสุธินคลังแสงในวันนั้นเป็นการตอบแบบแก้ผ้าเอาหน้ารอดใช่หรือไม่
ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองจะแพ้คดี
ดิฉันไม่ได้กำลังกล่าวหาว่าท่านกำลังโกหกกลางสภานะคะ
แต่ดิฉันเข้าใจว่าวันนั้นท่านต้องจำเป็นต้องช่วยพลเอกประยุทธ์ตอบคำถามช่วยแก้ตัวค่ะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะตั้งแต่มีการฟ้องร้องค่ะ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่เคยเผยถึงค่าโง่
หรือมูลค่าความเสียหายที่ไทยต้องชดใช้ให้ประชาชนได้ทราบเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ
ดังนั้นดิฉันจึงจำเป็นต้องเทียบเคียงกับคำพิพากษาที่ใกล้เคียงที่สุด
ขออนุญาตขึ้นสไลด์แรกนะคะ
รัฐบาลประเทศเวเนซูเอล่าได้ดำเนินการเวนคืนสัมปทานเหมืองแร่ไปเป็นของรัฐ
ได้นำคดีนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะอนุญาโตตุลาการ
และสุดท้ายค่ะประเทศเวเนซุเอลาถูกตัดสินให้แพ้คดีและต้องชดใช้เงิน
แก่บริษัทเอกชนรายดังกล่าวเป็นมูลค่าสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ
หรือคิดเป็นเงินไทยราว สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศเวเนซุเอลา
เกิดภาวะเงินไร้ค่ากลายเป็นกระดาษเกิดจราจนขาดแคลนอาหารและยา
จนประชาชนต้องอพยพหนีตายออกนอกประเทศ
ดิฉันเรียนว่าดิฉันไม่อยากให้ประเทศไทยต้องเจริญรอยตามประเทศเวเนซุเอลาค่ะ
แต่ที่ตลกร้ายก็คือว่าจากการสืบค้นข้อมูลของดิฉันปรากฏว่า
ซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่เป็นผู้ชี้ขาดในคดีเหมืองทองของประเทศเวเนซุเอลาค่ะ
ดังนั้นค่ะเหมืองทองของประเทศไทยค่ะกับประเทศเวเนซุเอลา
จึงมีความคล้ายคลึงกันในสองลักษณะก็คือหนึ่งพฤติกรรมของรัฐที่ดำเนินการปิดเมือง
แล้วก็เข้าข่ายเป็นการเวรคืนมาเป็นของรัฐและสองค่ะผู้ชี้ขาดเป็นคนเดียวกัน
ในการตัดสินซึ่งเป็นกฎที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก
ดิฉันเชื่อว่าผู้ชี้ขาดที่มีความเที่ยงธรรมจะไม่ตัดสินคดีให้ย้อนแย้งจากบรรทัดฐานเดิมที่เคยได้ตัดสินไว้

ดิฉันกราบเรียนค่ะว่าเมื่อประเมินด้วยการเทียบเคียงกันดูแล้วค่ะ
อาจต้องแบกรับความเสียหายที่มากกว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท แน่นอนค่ะ
เพราะยังมีค่าเสียหายอีกราวแปดรายการนะคะที่ไทยต้องจ่ายเพิ่มรวมทั้งหมดเป็นเก้ารายการ
ค่าเสียหายก้อนที่ใหญ่ที่สุดก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในการตามข้ออ้างสิทธิ
จากการชดเชยความเสียหายที่เป็นผลจากการฝ่าฝืนความตกลงทัฟต้าในการโอนกิจการมาเป็นของรัฐ
ซึ่งจากการแถลงข่าวของบริษัทอัคราระบุว่าความเสียหายจากการถูกระงับประกอบกิจการ
มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าราว สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
เป็นความเสี่ยงทางการเมืองค่ะและให้บริษัท ประกันภัยจ่ายค่าเสียหาย
ซึ่งบริษัทประกันภัยดังกล่าวค่ะสามารถจะมาไล่เบี้ยเอาจากไทย
ภายหลังที่ไทยแพ้คดีได้
ก้อนที่สามค่ะเป็นค่าตอบแทนทางกฎหมายในกระบวนการอนุญาโตตุลาการฝ่ายราชอาณาจักรไทย
ซึ่งจากการสืบค้นข้อมูลของดิฉันค่ะพบว่าค่าใช้จ่ายในกระบวนการอนุญาโตตุลาการโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ
ดังนั้นค่ะถ้ารวมสี่ก้อนนี้ค่ะเข้าด้วยกันเฉพาะเป็นรายการที่ทราบมูลค่าแน่ชัดนะคะ
มูลค่าจะอยู่ความเสียหายที่ประเทศไทยต้องจ่ายจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
นี่ยังไม่รวมอีกห้ารายการนะคะที่ยังประเมินมูลค่าไม่ได้
ดังนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในครั้งนี้
พลเอกประยุทธ์จึงไม่มีสิทธิ์เอางบประมาณแผ่นดิน
ที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนแม้แต่สลึงเดียวไปจ่ายค่ะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะนี่คือความเสียหายต่อประเทศที่เรา
พอจะประเมินเป็นตัวเงินได้
แต่ความเสียหายที่ไม่สามารถประเมินค่าได้คือ
ค่าเสียโอกาสค่ะของประเทศไทย
นักลงทุนทั่วโลกที่เขามองเข้ามา
ว่าผู้มีอำนาจของไทยใช้อำนาจป่าเถื่อนแบบนี้
ไร้ความรับผิดชอบการทำที่ไร้มโนสำนึกแบบนี้ค่ะ
ได้ทำลายความเชื่อมั่นทางธุรกิจ
ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยไปโดยสิ้นเชิง และความเสียหายที่ไม่อาจเอากลับมา
ได้นี้ค่ะ ก็ยังไม่รวมความรู้สึกของพี่น้อง
ประชาชนชาวเหมืองอีกกว่าพันชีวิตที่ต้องเดือดร้อนตกงานขาดรายได้ใน
การจุนเจือครอบครัวจากการปิดเหมืองกว่าสี่ปีที่ผ่านมา อย่าลืมนะ
ความที่ฉันพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะทั้งเก้ารายการตอนนี้ เป็นค่าใช้จ่ายที่
เป็นใบเสร็จของรัฐบาลไปแล้วก็คือหกร้อยล้านบาทที่เป็นค่าใช้จ่าย
ทนายแล้วก็ค่าใช้จ่ายในกระบวนการอนุญาโตตุลาการเงินจำนวนนี้ค่ะ
ไม่ว่าไทยจะแพ้หรือชนะคดีครับพลเอกประยุทธ์ไม่มีสิทธิ์
มาเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้จ่ายค่ะ ท่านประธานที่เคารพครับปรากฏว่า
หลังจากที่ท่านสสชลนานศรีแก้วค่ะได้เคยอภิปรายเปิดตัวเลขความเสียหาย
ที่เกิดขึ้นจากกรณีเหมืองทองคาราในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หลังจากนั้นไม่นานค่ะในเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
มีรายงานข่าวว่าบริษัทอัคราได้รับอนุญาตให้นำผงทองคำและเงินออกขายได้
และยังได้รับอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ทองคำเพิ่มกว่า สี่สิบสี่ แปลงค่ะ
ซึ่งต่อมาค่ะพลเอกประยุทธ์ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาแก้ข่าวว่า
การไฟเขียวให้บริษัทอัครานำผลทองคำและเงินไปขายเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของบริษัทอัครา
และการออกอาชญาบัตรสำรวจแร่ทองคำทั้ง สี่สิบสี่ แปลงที่เป็นข่าวนั้นเป็นคำขอเดิม
ที่บริษัทอัคราได้เคยขอไว้เมื่อปี สองพันห้า
และเมื่อไทยมีพรบแร่มีกรอบนโยบาย
แผนยุทธศาสตร์ในการจัดบริหารจัดการทรัพยากรแร่ฉบับใหม่
จึงได้ดำเนินการตามขั้นตอนปกติ
เพื่อให้บริษัทอัคราได้รับอนุญาตตามกฎหมาย
ท่านประธานที่เคารพค่ะแต่ข้อมูลในเอกสารลับที่สุด
ที่อยู่ในมือของดิฉันในขณะนี้ค่ะ
ชี้ชัดว่าการที่บริษัทอัคราได้รับอนุญาตขายผลทองคำและเงิน
และได้รับอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ทองคำเพิ่มในครั้งนี้

กระบวนการอนุญาโตตุลาการ
ได้หลังจากกระบวนการอนุญาตนะคะให้ขายผงทองคำและเงิน
ราชบัตรพิเศษสำรวจแร่ทองคำแก่บริษัทอัคราเริ่มขึ้น
ภายหลังจากการแถลงปิดคดีที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า

แล้วก็อยู่ในระหว่างการรอคำชี้ขาดจากคณะอนุญาโตตุลาการ
กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะได้มีหนังสือลับที่สุดค่ะ
ด่วนที่สุด ที่อกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดทับลอลิงหนึ่ง
ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง
รายงานสถานการณ์ความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่าง
เรียนเลขาธิการคณะรัฐมนตรี

ได้ประเมินแนวโน้มผลการตัดสินคดีในชั้นอนุญาโตตุลาการว่า
มีโอกาสที่คณะอนุญาโตตุลาการอาจพิจารณาตัดสินให้ประเทศไทย
ต้องรับผิดชอบต่อมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
และหนังสือลับที่สุดฉบับนี้ค่ะนำส่งโดยนายสุริยะ
จึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ท่านประธานที่เคารพค่ะความเห็นของบริษัทที่ปรึกษากฎหมายของไทย
แปลให้เข้าใจง่ายก็คือว่า
ไทยอาจจะแพ้คดีและต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
มันไม่มีที่ไหนในโลกค่ะที่ที่ปรึกษาและทนายความสู้คดี

มันไม่มีในโลกค่ะขนาดอนุญาโตตุลาการยังไม่มีคำตัดสินออกมา
แต่ก็มีการประเมินแล้วว่าแผลค่ะ
ดังนั้นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าไทยไม่มีทางชนะ
แล้วพลเอกประยุทธ์จะเอาที่ไหนไปชนะคะ
เหตุนี้ค่ะจึงมีตั้งมีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อ
กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะได้มีหนังสือลับที่สุด
ด่วนที่สุดที่ อก ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดทับลลิงสาม
ลงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบให้ประเทศไทย
ซึ่งต่อมาค่ะคณะรัฐมนตรีได้มีการประชุม

และมีมติคณะรัฐมนตรีในวันนั้นปรากฏอยู่ในเอกสารลับที่สุด
รายงานการประชุมของคณะกรรมการดำเนินการ
ครั้งที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยสิบสาม วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มิถุนายน

ณ ห้องประชุมดีบุกชั้นสอง อาคารกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
การประชุมวันนั้นค่ะมีความว่าคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบ
และเห็นชอบตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอในการให้ราชจักรไทยเข้าร่วมการหารือก่อนกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ท่านประธานที่ครบค่ะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ
หนังสือฉบับนี้เขียนว่าหากตกลงกันได้
ท่านประธานที่เคารพค่ะเอกสารฉบับนี้ชี้ชัดค่ะว่า
นายกรัฐมนตรีรู้เห็นเป็นใจและรับทราบมาตลอดว่าไทยจะแพ้คดีค่ะ
และได้มอบหมายให้หน่วยงานไปเจรจาเพื่อให้ยอมความ
มอบนโยบายให้เอาทรัพยากรประเทศไปประเคน

ท่านประธานที่เคารพค่ะสิ่งที่พลเอกประยุทธ์กำลังใส่ให้หน่วยงาน

ย้อนแย้งกับสิ่งที่ พลเอกประยุทธ์เองได้เคยลั่นวาจาเอาไว้เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพัน
ขออนุญาตเปิดคลิปที่สองค่ะ เรื่องต่อใบอนุญาตของเหมืองแร่ทองคำในเกาะ ไม่ได้ที่ต่อไม่ได้ผมสั่งการไปแล้วว่าภายในสิ้นเดือนปีนี้ ไม่มีการทำ
ท่านประธานที่ครบค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ

ถึงกรณีการต่ออายุใบอนุญาต
ประกอบโลหกรรมของบริษัทอัครา

หกรรมจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากนั้นให้ยุติการดำเนินการค่ะและเน้นย้ำว่าผมสั่งการไปแล้วว่าภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะไม่มีการทำเหมืองแร่อีกต่อไป

จะต้องไม่มีเหมืองทองอีกต่อไป นี่คือคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรี ต่อมาค่ะปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
พลเอกประยุทธ์ที่เคยได้ลั่นวาจาว่าจะไม่มีการทำเหมืองแร่ต่อไปค่ะ กลับลำค่ะ
ได้มีข้อเสนอให้กับฝ่ายไทยแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มค่ะหนึ่งในนั้นก็คือให้ไทยพิจารณาออกใบอนุญาตต่างๆ
รวมทั้งขอให้แก้ไขประเด็นปัญหาการดำเนินการกับผงโลหะทองคำและปรากฏว่า หลังการประชุมดังกล่าวค่ะ
ขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่ห้านะคะ ดิฉันได้ไปสืบค้นข้อมูลจากหลายแหล่งทั้งจากเว็บไซต์ต่างๆและตรวจสอบกับหน่วยงาน
ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
บริษัทอัคราได้มีหนังสือเลขที่

เพื่อขอแก้ไขและนำส่งแผนงาน
และวิธีการสำรวจแร่ทองคำ
สำหรับคำขออาชญาบัตรพิเศษจำนวน สี่สิบสี่ แปลงค่ะ
ต่อมาค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะ
ปรากฏความคืบหน้าว่าสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์
ได้ติดประกาศกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
เรื่องการขออาชญาบัตรพิเศษแร่ทองคำ
ของบริษัทอัคราริซอสเซสจำกัดมหาชน
ระหว่างนั้นค่ะวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
บริษัทอัคราซึ่งเป็นบริษัทลูก
ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลไทยให้นำผงทองคำ

ในที่สุดค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ
วันที่ สาม พฤศจิกายนค่ะ
บริษัทอัคราได้รับอาชญาบัตรพิเศษ
แร่ทองคำจำนวนสี่สิบสี่แปลง
เนื้อที่ทั้งหมดกว่า สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบหก ไร่ค่ะ
สอดคล้องกับรายงานประจำไตรมาส
เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา

ที่ดินแปลงนี้ค่ะบริษัทอัครา
ยื่นขอไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ

ไม่มีวี่แววค่ะว่าจะได้รับใบอนุญาต

พอจะแพ้คดีขึ้นมานับจากวันที่
บริษัทอัครามีหนังสือถึงกรมอุตสาหกรรมพื้นฐาน

ใช้เวลาเพียงแค่สามเดือนเศษค่ะ
ก็ได้รับอาชญาบัตรพิเศษดังกล่าวแล้ว

สิ่งนี้ค่ะเสมือนหนึ่งว่าเป็นการเร่งรัดให้ทัน
ก่อนที่คณะอนุญโตตุลาการจะมีคำชี้ขาดออกมาค่ะ
และที่สำคัญค่ะที่ดินเกือบสี่แสนไร่ค่ะ
แต่กลับใช้เวลาดำเนินการอนุมัติเพียงแค่สามเดือนเศษค่ะ
แต่พี่น้องประชาชนคนไทยอีก

เรียกร้องมาว่าอยากมีที่ดินทำกินแต่หลายท่านค่ะ
วันนี้ยังไม่มีแม้แต่ตารางวาเดียว
ถ้าพลเอกประยุทธ์บอกว่านี่คือการให้ปกติ

ขอเจรจากับท่านก่อนที่จะตัดสินใจฟ้องร้องไทย
ทำไมตอนนั้นท่านถึงปฏิเสธข้อเรียกร้องของเขาค่ะ
ตอนนั้นท่านยืนยันว่าท่านทำให้ไม่ได้ค่ะ

ลงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
หรือพศสองพันห้าร้อยหกสิบถึง
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
ผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงแคนเบอร์ร่า
เพื่อขอหารือเกี่ยวกับกรณีการปิดเหมืองทอง
และต่อมาค่ะวันที่ ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ในการกลับมาประกอบกิจการกับพลเอกประยุทธ์จำนวนสิบสี่ข้อค่ะ
ในสิบสี่ข้อนั้นมีการเรียกร้องให้รัฐบาลไทย
อนุญาตให้นำผงทองคำและผงเงินออกไปจำหน่ายค่ะ
และให้ออกใบอนุญาตต่างรวมถึงใบอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่
แต่ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธข้อเรียกร้องเหล่านั้นค่ะ
เพราะท่านคิดว่าประเทศไทยจะชนะคดี
และมาตรา สี่สิบสี่ จะคุ้มครองท่านใช่หรือไม่
มาวันนี้ค่ะพอเริ่มจวนตัวท่าไม่ค่อยดีค่ะ
พอเห็นว่าจะแพ้คดีกลับลำยอมเขาทีละรายการ
จากสิ่งที่เคยบอกว่าทำไม่ได้ค่ะกลับทำได้ประเทศให้ได้ทุกอย่างค่ะ
ท่านประธานที่เคารพคะเดิมบริษัทอัคราได้รับสัมปทานดำเนินการเพียงแค่ราว สามพัน กว่าไร่ค่ะ
แต่ตอนนี้ได้รับอนุญาตให้สำรวจแร่ทองคำบนเนื้อที่เกือบ สี่แสนไร่
เพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าตัวนะคะอย่ามาอ้างว่า รัฐบาลให้แค่อาชญาบัตรสำรวจ แร่ทองคำ
ยังไม่ใช่การให้ประธานบัตรทำเหมือง เพราะแค่ให้สำรวจก็เท่ากับเป็นการเปิดโอกาส
ให้นำสู่การทำเหมืองในอนาคตแล้วค่ะ เขามาสำรวจเขามีค่าใช้จ่ายเขาต้องลงทุนค่ะ
ไม่ไม่ได้มาสำรวจแค่เพื่อทราบ สำรวจแล้วถ้าพบทองก็ต้องมีการดำเนินการต่อ
ท่านประธานที่เคารพหลังจากที่รัฐบาลไทยดำเนินการเปิดทาง
กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะมีหนังสือลับที่สุดที่ด่วนที่สุดที่อ.
กศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดทับลลิงหนึ่งศูนย์เจ็ดหกลงวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสามถึงคณะรัฐมนตรีค่ะ
เพื่อรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาข้อพิพาท
สรุปสาระสำคัญในหนังสือฉบับนั้นค่ะ ว่ากระทรวงอุตสาหกรรมได้ดำเนินการอนุญาต
ผงทองคำและเงินและบริษัทอัคราได้นำไปขายเรียบร้อยแล้ว
ดังกล่าวออกจากคดีแล้วจำนวนสองข้อมูลค่า แปดจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ
รวมทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมได้อนุญาตอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ทองคำของบริษัทอัคราในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน สี่สิบสี่ แปลงเรียบร้อยแล้ว
จำนวนสองแปลงมีการร้องเรียนคัดค้านจากประชาชนในพื้นที่ค่อนข้างมาก
ท่านประธานที่เคารพค่ะ การให้อาชญาบัตรสำรวจ สี่สิบสี่ แปลงนี้ค่ะ
ที่ให้ไปกับบริษัทอัคราก็มีประชาชนออกมาคัดค้าน
เพราะกลัวถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเช่นกันค่ะ
แต่รัฐบาลก็เดินหน้าอนุมัติให้กับบริษัทอัครา
สรุปแล้วที่พลเอกประยุทธ์เคยอ้างว่าเป็นห่วงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
และสุขภาพของพี่น้องประชาชนถึงขนาดต้องใช้มาตรา สี่สิบ
จัดการปิดเหมืองอย่างเร่งด่วนไม่ฟังข้อทักท้วงใดๆจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาวันนี้ค่ะพอจะยอมค่ะ ก็จะให้ถอยแบบไม่มีหลักประกันใดๆเลยว่า
ประชาชนเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบจากสิ่งปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาสุขภาพจากการเปิดเหมืองอีกครั้งหรือไม่
หรือที่ผ่านมานั่นเป็นเพียงแค่ข้ออ้างค่ะ
ที่สำคัญค่ะก่อนหน้านี้ พลเอกประยุทธ์สั่งเสียงแข็งค่ะว่า
ยังไงก็ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมให้มีการเปิดเหมืองอีกต่อไป
แต่วันนี้พลเอกประยุทธ์กลับมาเสียงอ่อนเสียงหวานค่ะ
ให้มีการประนีประนอมยอมความจากที่เคยเสียงแข็งเป็นพลเอกค่ะ
วันนี้เสียงหวานเป็นสิบเอกค่ะ
แต่ขนาดท่านไปอ่อนหวานเขาขนาดนั้นนะคะเขายังไม่ยอมถอนฟ้องเลยค่ะ
ขณะที่คณะอนุยุโตตุลาการยังไม่มีคำชี้ขาดออกมา
ก็เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ก้มหน้ายอมรับแล้วว่า
จนต้องไปคืนสิทธิ์ให้เขา เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ ได้กลืนน้ำลายต่อสายตาคนทั้งโลกค่ะ
ท่านประธานที่เคารพครับโดยปกติค่ะการเจรจามันต้องมีการยื่นหมูยื่นแมวค่ะ
ฉันเห็นแต่ไทยยื่นหมูให้เขาค่ะไม่เห็นเขายื่นแมวมาให้สักตัว
ประเทศไทยกำลังตกเป็นเบี้ยเบี้ยล่างนะคะเป็นลูกไล่ให้เอกชนต่างชาติโดยสมบูรณ์แบบ
ขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่สิบนะคะ
ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ มีรายละเอียดที่ระบุว่า
บริษัท อัคราค่ะยังมีใบอนุญาตการทำเหมืองแร่
รวมถึงคำขอแชร์บัตรพิเศษสำรวจแร่ในจังหวัดชลบุรี จังหวัดลพบุรี พิจิตร
พิศนุโลกระยองสระบุรีที่เคยขอค้างไว้หลายรายการค่ะ
รวมเนื้อที่กว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ค่ะ
และจำนวนนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากไทยค่ะ
แต่ปรากฏว่าฝ่ายรัฐบาลผลเอกประยุทธ์เองก็พร้อมที่จะดำเนินการ
ตามที่บริษัทอัคราร้องขอค่ะ ยอมแร่เนื้อเถื่อหนังประเทศ

วันนี้ฉันขออนุญาตพาท่านประธานเข้าห้องประชุมลับอีกแล้วค่ะ
ในห้องประชุมลับแห่งนี้ค่ะคณะกรรมการดำเนินการ
มีการประชุมครั้งที่ ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันจันทร์ที่ สาม สิงหาคม ส
เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมดีบุกชั้นสอง กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
ในวันนั้นค่ะในห้องประชุมลับแห่งนี้ได้คุยกันว่า
กระทรวงอุตสาหกรรมแจ้งที่ประชุมไปว่า
โดยประกอบด้วยหัวข้อหลักที่จะดำเนินการได้แก่
การขออนุญาตจำหน่ายผงทองคำและเงินที่ค้างในกระบวนการ
การดำเนินการเกี่ยวกับคำขออาชญาบัตรพิเศษ
คำขอต่ออายุใบอนุญาตประกอบโลหกรรม
คำขอต่ออายุประธานบัตรแปลงไข่แดง
สิทธิประโยชน์การส่งเสริมการลงทุน
และคำขอต่ออายุประธานบัตรชาตรีใต้
ซึ่งมีกรอบระยะเวลาในการดำเนินการตั้งแต่
เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงเดือนเมษายน
ท่านประธานที่เคารพค่ะจากการประชุมห้องลับนี้
ก็ได้เผยออกมาว่านอกจากผงทองคำและเงิน
กับอาชญาบัตรพิเศษ สี่สิบสี่ แปลงแล้วค่ะ
และไทยก็พร้อมที่จะประเคนให้

รวมถึงอาชญาบัตรพิเศษสำรวจที่ค้างอยู่อีกเกือบ หกแสนไร่
รวมกับที่เพิ่งอนุมัติไปแล้ว สี่แสนไร่
ก็ปาไปจะเกือบหนึ่งแสนไร่แล้วนะคะ

เดิม ได้เคยอนุมัติ สี่แสนไร่เขาขอค้างอีก หกแสนไร่
รวมสองอย่างนี้ถ้าอนุมัติทั้งหมดเป็นหนึ่งล้านไร่ค่ะ
ถ้าเปรียบแล้วจังหวะนี้ค่ะ
มีเพลงลูกทุ่งเพลงเดียวที่ฉันจะฟังก็คือเพลง

นี่เป็นนาทีทองค่ะขออะไรได้ทั้งหมดค่ะ
ขอเอาผงเงินผงคำออกไปขายก็ขอได้
ขอสี่สิบสี่แปลงเนื้อที่เกือบสี่แสนไร่ก็ขอได้
และที่ขอค้างไว้อีกเกือบหกแสนไร่ดิฉันก็คิดว่าได้เช่นกันค่ะ
แต่ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าสำหรับพลเอกประยุทธ์เอง
เพลงที่ท่านต้องฟังอาจจะต้องเป็นเพลงหนักแผ่นดินหรือไม่
เพราะว่าท่านเล่นให้เนื้อที่เขาไปสำรวจ เกือบสี่แสนไร่ค่ะ
ถ้ามีการทำเหมืองขึ้นมามันก็ต้องมีพื้นที่ยุบไปบ้างแหละค่ะเป็นแสนไร่
ท่านประธานที่เคารพค่ะ ที่ผ่านมาค่ะมีสื่อมวลชนรายงานว่า
พลเอกประยุทธ์ออกมาพูดถึงคดีเหมืองทองคาราค่ะยืดอก
ยอมรับผิดชอบด้วยตัวเองค่ะบอกว่าผมรับผิดชอบเองเพราะเป็นผู้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้น
แล้วก็ไม่เคยปรากฏข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ออกมาปฏิเสธแต่อย่างใดค่ะ
ดังนั้นดิฉันจึงขอถามพลเอกประยุทธ์นะคะวันนี้ท่านยังไม่มาค่ะ
ฉันรู้ว่าท่านกำลังฟังดิฉันอยู่ค่ะดิฉันขอถามท่านว่า
ที่ท่านบอกว่าคือความรับผิดชอบของชายชาติทหาร
นี่ใช่ไหมคะคือคำพูดและการกระทำของคนที่บอกว่ารักแผ่นดิน
เพราะเขาโดนกระทำด้วยกฎหมายที่ไม่ปกติ
พลเอกประยุทธ์ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนก็ไปเอาผิดเขาค่ะ
ต้องใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปจัดการเขา
แต่ถ้าเรื่องนี้จะต้องมีคนรับผิดชอบ
คนนั้นก็ต้องเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่
แบบไร้ความรับผิดชอบเป็นต้นเหตุของความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
คดีเหมืองทองคารา เป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นคนที่มักง่ายทางกฎหมาย
แต่มักได้ทางการเมือง
มักง่ายในการใช้กฎหมายใช้มาตรา สี่สิบสี่ ค่ะจนประเทศไทยถูกฟ้องร้อง
กระทำนี้ค่ะสะท้อนถึงพฤติกรรมของผู้นำประเทศ
อย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่จะกลายเป็นสัญลักษณ์
ติดตัวท่านไปแล้วค่ะว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่
ไร้จิตสำนึกไร้ความรับผิดชอบประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
แก่อำนาจจนนำหายนะมาสู่ประเทศ

เงินจำนวน สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทที่ที่ฉันคำนวณจากขั้นต่ำแล้วนะคะ
ยังไม่รวมอีกห้ารายการที่ยังประเมินมูลค่าไม่ได้
เงินจำนวนนี้ค่ะถ้าประเทศไทยต้องจ่ายเป็นค่าโง่
ดิฉันเรียนว่าในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
สามารถช่วยคนไทยได้อีกหลายล้านคน
เงินจำนวนนี้ค่ะช่วยแรงงานคนละ สองพันห้าร้อย บาท
ได้จำนวนสิบล้านคนค่ะ จ้างงานนักศึกษาจบใหม่ได้ สองแสน อัตรา
เป็นเวลาหนึ่งปี ช่วยพยุงราคาสินค้าเกษตร
ทำให้เกษตรกร สิบห้า ล้านคนมีรายได้เพิ่มขึ้น ช่วยค่าหอพักให้นักศึกษาได้ทั้งระบบค่ะ
และเงินจำนวนนี้มากกว่างบประมาณอีกหลายกระทรวงที่มีภารกิจในการดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
และเงินจำนวนนี้ค่ะ ในภาวะโควิด สิบเก้า ที่ประชาชนกำลังหวาดหวั่นพรั่นพรึงจากภัยคุกคามของไวรัสชนิดนี้
เงินจำนวนนี้สามารถเอาไปซื้อวัคซีน มาดูแลพี่น้องประชาชนได้ค่ะ
ท่านประธานที่เคารพคะถ้าไทยต้องแพ้คดีและต้องจ่ายค่าโง่จำนวน สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เงินก้อนนี้ค่ะขอให้พลเอกประยุทธ์ได้จำได้จดจำไว้ในมโนสำนึกของท่านว่า
ท่านกำลังทำลายอนาคตของลูกหลานทำลายอนาคตของคนไทยทั้งประเทศ
เพียงเพราะการลุแก่อำนาจของท่าน นี่จะเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด
และเจ็บปวดที่สุดของประเทศไทย แม้ตอนนั้นค่ะพลเอกประยุทธ์จะคิดว่าตนเองมีมาตรา สี่สิบสี่
คุ้มครองแต่อย่าลืมค่ะว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
และความจริงนี้ค่ะกำลังไล่ล่าท่านอยู่ วันนี้ที่ฉันขอเรียนผ่านท่านประธาน
ไปยังพลเอกประยุทธ์ค่ะท่านฟังดิฉันอยู่ดิฉันรู้ค่ะ
ท่านไม่ต้องมอบหมายให้ใครลุกขึ้นมาตอบแทนท่านนะคะเอกสารหลักฐานที่ดิฉันได้แสดงต่อสภาในวันนี้ค่ะ
ก็ชี้ชัดว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้บัญชาการแต่แรกเป็นผู้สั่งการแต่แรก
และรับรู้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นค่ะท่านปิดความปัดความรับผิดชอบครั้งนี้ไม่ได้
วันนี้ขอให้ท่านได้ตอบดิฉันด้วยตัวเองค่ะว่า สรุปแล้วค่ะท่านจะสู้คดีให้ถึงที่สุด
แบบไปตายเอาดาบหน้า หรือท่านจะยอมเอาทรัพยากรของประเทศไปประเคนให้ต่างชาติ
เพื่อแลกกับการถอนฟ้อง และถ้าท่านเดินหน้าต่อสู้คดีจนถึงที่สุด
แล้วแพ้ขึ้นมาค่ะ ดิฉันถามว่าท่านจะเอาเงินส่วนไหนไปจ่ายคะ
ท่านจะเอางบประมาณแผ่นดินหรือท่านจะเอาเงินส่วนตัวของท่าน
ถ้าท่านไม่จ่ายเป็นจำนวนเงินค่ะคำถามก็คือว่า
แล้ววิธีใช้วิธีการที่เอาทรัพยากรเอาแผ่นดินของชาติไปมอบให้บริษัทเอกชนต่างชาติ
วิธีนี้ค่ะ ท่านต้องประเคนให้เขาเท่าไหร่คะ
ถึงจะพอให้เขายอมถอนคดี
ดิฉันกลับเรียนว่าทั้งสามแนวทางนี้ค่ะไม่มีเสมอค่ะ
มีแต่แพ้กับชนะ
แต่แนวโน้มคือประเทศไทยมีโอกาสแพ้คดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
บทสรุปของคดีเหมืองทองคาราก็คือ
สุดท้ายแล้วอย่างไรประเทศไทยก็ต้องจ่ายค่าโง่ค่ะ
อย่างไม่มีทางเลือกไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้
ไม่ว่าจะจ่ายในรูปแบบของการแพ้คดี
หรือต้องจ่ายในรูปแบบของการเอาทรัพยากรของประเทศไปแลก
ซึ่งในกรณีนี้อาจต้องเป็นมูลค่าที่มากมายมหาศาลมากยิ่งกว่าค่าโง่ค่ะ
และเป็นการเอาเงินมหาศาลนี้เอาผลประโยชน์มหาศาลนี้ไปแลก

คือการแลกให้พลเอกประยุทธ์เอาความผิดออกจากตัวเอง
เพื่อรักษาอำนาจเพื่อรักษาตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
โยนภาระบาปให้ประเทศและประชาชนต้องมารับผิดชอบแทน
ดังนั้นคดีเหมืองทองคาราค่ะคือใบเสร็จความเสียหายชิ้นสำคัญ
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ท่านต้องรับผิดชอบ
ท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันขอให้
พี่น้องประชาชนทั้งประเทศค่ะ
จับตาดูวันลงมติไม่ไว้วางใจให้ดีค่ะ
ถ้าสสคนไหนที่โหวตสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์

เท่ากับว่าสอสอคนนั้นกำลังสับสนุนให้พลเอกประยุทธ์
เอาทรัพยากรเอาแผ่นดินไทย
ไปยกให้บริษัทเอกชนต่างชาติ
เพื่อแลกกับการให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากความผิด
และขอให้ทุกท่านประชาชนทุกท่าน
จดจำชื่อสสคนนั้นไว้ให้ดี

คดีเหมืองทองอัครา
พลเอกประยุทธ์เป็นคนเริ่มต้นด้วยตัวเองค่ะ
ในประเทศนี้มีพลเอกประยุทธ์คนเดียวค่ะ
ที่อำนาจเบ็ดเสร็จใช้มาตรา สี่สิบสี่ นี้ได้
ออกคำสั่งที่กำลังจะทำลายประเทศจนย่อยยับ
สร้างคดีที่เป็นตราบาปให้กับประเทศไทย
กำลังทำลายโอกาสประเทศชาติและประชาชน

และด้วยความผิดใหญ่หลวงนี้ค่ะ
ดิฉันจึงไม่อาจไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป
แม้แต่วินาทีเดียวค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านชัยยาพรหมมาครับ
ครับขออนุญาตท่านรัฐมนตรีขอชี้แจง นะครับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับ
นะครับในประเด็นอภิปรายของท่านสสจิราพรสินธุไพร

เรื่องการขออนุญาต
อาชญาบัตรพิเศษสำรวจทองแร่ทองคำจำนวน สี่สิบสี่ แปลง
ที่ท่านบอกว่าเป็นจำนวนสองแสนกว่าไร่นะครับ

เพื่อแลกเปลี่ยน
นะครับกับการถอนฟ้องของอนุญาโตตุลาการ

แต่คณะรัฐมนตรีในขณะนั้น
มีมติให้ชะลอการพิจารณาการอนุญาต
การสำรวจแร่ทองคำไว้ก่อน

เรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อม

แล้วก็จัดทำนโยบายแร่ทองคำ

เมื่อวันที่สามมีนาคม

ของสสชและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ประกอบกับความเห็นหน่วยงานต่างๆและจัดทำ ประกาศนโยบายทองคำแล้วเสร็จ
อย่างไรก็ตามครับในระหว่างที่จัดทำ นโยบายทองคำนั้น
และเสนอคอลโมไปมีการยุบสภาเสียก่อน
ทางสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจึงส่งเรื่องคืนมาที่กระทรวงอุตสาหกรรม
หลังจากนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับนโยบายแร่ทองคำ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นนะครับ มีข้อร้องเรียนนะครับ เกี่ยวกับผลประกอบกิจการของบริษัทอัคราไมนิ่ง
ซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่
และประชาชนได้ยื่นข้อเรียกร้องไปที่ท่านพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวในฐานะหัวหน้าคสช.
ดังนั้นเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะหัวหน้าขอสช.
จึงได้มีการออกคำสั่งครับม สี่สิบ
ให้ผู้ประกอบการทองคำทุกรายทั่วประเทศ
ระงับ การประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำเป็นการชั่วคราว
ซึ่งผมเชื่อในขณะนั้นนะครับ
ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในฐานะ นายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้าคสชนะครับ
เมื่อมีการร้องเรียนของประชาชน แล้วก็มีผลกระทบกับสิ่ง สุขภาพมาตลอดนะครับ
แล้วก็มีการขัดแย้งกันในพื้นที่

เพื่อดูแลเรื่องสุขภาพอนามัย ของประชาชน
นั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นในขณะนั้นนะครับ

ในการที่ท่านได้ออกคำสั่งมสี่สิบสี่นั้น
ไปจัดทำนโยบายทองคำ เพื่อให้การทำเหมืองแร่ทองคำ
สามารถดูแลสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชนให้ได้
เพื่อให้เสนอต่อคณะมนตรี และต่อมาคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
และต่อมา คณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาติ ได้มีมตินะครับ
ให้ผู้ประกอบการสามารถยื่น ขออนุญาตและกลับมาประกอบการ ภายใต้นโยบายทองคำ ได้
ดังนั้นทางบริษัทอัคราไมนิ่งจึงได้กลับมาเดินเรื่องขอ อาชญาบัตรพิเศษ
สำรวจจำนวน สี่สิบแปด สี่แปลงที่เคยยื่นไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
และ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดังนั้นการกลับมาเดินเรื่องคำขออนุญาตพิเศษ
สำรวจแร่ทองคำจำนวน สี่สิบแปด สี่สิบสี่ แปลง และทางกระทรวงอุตสาหกรรม ได้อนุญาตไปนั้น
จึงเป็นไปตามมติของคณะกรรมการแร่แห่งชาติ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยน
เพื่อการถอนฟ้องแต่อย่างใด สำหรับ ประเด็นที่ทางท่าน จิราพรนะครับ
ได้มีการพูดถึงว่า ทางบริษัทคิงเกตนั้น ได้มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
เป็นเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
ผมอยากจะเรียน ให้ทราบนะครับว่าที่ท่านจุลพรบอกว่า
ทางกระทรวงเนี่ย ทางรัฐบาลไทยเนี่ยแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้ารัฐบาลไทยแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทางคิงเกตเขาคงไม่มาเจรจาหรอกครับ
เขาได้เงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท เก็บใส่กระเป๋าได้ทันที
ทำไมจะมาแลกกับเรื่องของการขออาชญาบัตร กว่าจะไปลงทุนกว่าจะทำกำไรได้
ที่ผ่านมาในระยะเวลา สิบห้า ปีถึง สิบห้า ปีที่ทางบริษัทคิงเกตทำ
ทางบริษัทอัคราไมนิ่งมาลงทุนในเมืองไทยนะครับ กำไรไปนะครับ
ผมคิดว่าไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยกี่ปีครับ
ถ้าเอาจำนวนนั้นก็ต้องอีก ยี่สิบห้า ปี ถึงจะได้มา สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผม ขอยืนยันนะครับว่าการที่ คิงเกตกลับมาเจรจานั้นเป็นเรื่องซึ่ง
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทาง รัฐบาลจะไปเอื้อประโยชน์ให้กับเขา
แต่เขาคิดว่าการที่จะกลับมา ดำเนินกิจการต่อเพราะเขาคิดว่าตอนนี้ราคาทองคำนะครับ
เป็นราคาที่ ขึ้นมาพอสมควร
ดังนั้นเขาจึงคิดว่าเขาควรจะกลับมาทำนะครับส่วนในเรื่องรูปของคดี
ที่มีการต่อสู้กันอยู่นะครับ ทางคิงเกตเองเขาก็ มีการทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ทางคิงเกตกับทาง ทาง กรมเหมืองแร่นะครับ
ก็ได้มีการยื่นให้ทาง คณะกรรมการอนุญาโตตุลาการได้เลื่อนไปนะครับ
เพื่อจะได้มีการ ปรึกษาหาลือกันระหว่าง
ชิงเกียรติกับทางกระทรวงเพื่อจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบนะครับ
แล้วก็ที่มีกฎหมายรองรับนะครับ ครับผมก็คิดว่า
ในประเด็นหลักนะครับท่านลงรายละเอียดในหลายเรื่องนะครับ
แต่ผมก็ประเด็นหลักนี้ก็อยู่ที่สองเรื่องนี้นะครับ
ดังนั้นผมก็ขอ อ่า ชี้แจง อ่า
ให้กับท่านสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรทุกคนได้รับทราบนะครับ
ขอบคุณครับ นะครับ ท่านนายกขอชี้แจงเชิญท่านนายกครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ผมจะกลับเรียนชี้แจงอยู่สองสามประเด็นด้วยกันนะครับ
ประเด็นแรกเมื่อวานนี้หรือเมื่อคืนนี้
ได้มีการกล่าวถึงเรื่องของการจัดซื้อเครื่องแต่งกายสายพลาธิการนะครับ
เครื่องแต่งกายทหารที่มีราคาสูงนะครับ
ผมกลับเรียนว่าการจัดซื้อทางราชการนั้นต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ
ซึ่งมีการกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานของรัฐ
และสอดคล้องกับหลักการในเรื่องความคุ้มค่า
โปร่งใสมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล

โดยในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างของราชการนั้น
เงื่อนไขที่ผู้ขายจะต้องปฏิบัติ
ซึ่งจะแตกต่างจากการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ
เช่นการเสนอราคาการวางหลักประกัน
การเสนอราคาการวางหลักประกันสัญญา
ค้ำประกันการชำรุดเสียหาย
การจัดส่งพัสดุตามระยะเวลาการส่งมอบ
และการปรับเมื่อไม่ปฏิบัติตามสัญญา

เพราะฉะนั้นมีความแตกต่างในการจัดหาจากบริษัทที่ผลิตอื่นนะครับ
กับในการที่สั่งซื้อทางออนไลน์
แล้วข้อสำคัญก็คือบริษัทเหล่านี้ต้องเสียภาษีให้รัฐด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นราคาอาจจะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ
ในการจัดทำคุณลักษณะเฉพาะนั้น
กองทัพได้กำหนดขั้นตอนการจัดทำคุณลักษณะเฉพาะหรือสเปค
ซึ่งจะมีลักษณะของวัสดุที่มีความคงทุนคงทน
แตกต่างจากท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับ
ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ
ซึ่งกำหนดวิธีการหาราคากลาง เพื่อเป็นฐานสำหรับเปรียบเทียบราคาที่มีการเสนอราคาในราคาในการจัดซื้อจัดจ้าง
เช่น ใช้ราคามาตรฐานที่กำหนดการสืบราคาราคาที่เคยจัดซื้อครั้งหลังสุดภายในสองปีงบประมาณที่ผ่านมาเป็นต้น
นะครับ ในกรณีของการจ้างผลิตเครื่องแต่งกายก็ใช้วิธีสืบราคาโดยการนำคุณลักษณะ
เฉพาะหรือสเปคดังกล่าว ไปสืบราคาจากผู้ประกอบการที่มีขีดความสามารถในการผลิตได้ตรงวัตถุ
ประเทศนะครับมีความแตกต่างเรื่องราคา นะครับ
เครื่องแต่งกายที่ได้มานั้นเป็นการจ้างผลิตเป็นการเฉพาะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ผู้ประกอบการจะต้องมีขีดความสามารถในการผลิตได้ครั้งละ
จำนวนมากมากทันเวลาและต้องมีคุณภาพ
รวมถึงมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่เหมือนกันทั้งกองทัพนะครับ
ซึ่งอาจจะไม่สามารถจะหาซื้อได้ตามตลาดโดยทั่วไปนะครับ ในเรื่องที่สอง
เรื่องประเด็นเรื่องกล้องตรวจการเวลากลางคืนบุคคลแบบตาเดียวแบบสองนะครับ
เรามีหน่วยฐานอยู่หลายหน่วยด้วยกันที่มีขีดความสามารถที่แตกต่างกัน
ใช้ในภารกิจที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามีทั้งหน่วยฐานราบ
และหน่วยรบพิเศษนะครับคงเข้าใจว่าคำว่าหน่วยรบพิเศษ
คืออะไรนะครับ มีความจำเป็นต้องใช้กล้องดังกล่าว
ในภารกิจการลาดตะเวนและเฝ้าตรวจเวลากลางคืน โดยเฉพาะหน่วยที่ปฏิบัติ
ภารกิจป้องกันประเทศตามแนวชายแดนตลอดจนการเฝ้าตรวจ และค้นหา
การลักลอบขนยาเสพติดและการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
อันนี้เป็นหน้าที่ที่เสริมนะครับแต่ปกติแล้วหน่วยรบพิเศษจะมี
ภารกิจเฉพาะ นะครับในสถานการณ์ที่มีอันตรายสูงสุดนะครับ
ใช้กำลังพลจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นก็เรามีเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่ทำให้ทุกอย่างมันมีประสิทธิภาพและปลอดภัยนะครับ
เพราะฉะนั้นกองทัพบกก็มีความต้องการในการใช้งานกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ
ถ้าเราบอกว่ามันมี
ไม่มีความจำเป็นต้องละเอียดขนาดโน้นขนาดนี้ ท่านไม่ใช่คนใช้นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่รู้ว่ามันมีความจำเป็นอย่างไรนะครับอะไรที่มีคุณภาพสูงมันน่าจะดีกว่า
ผมคิดว่านะ ในหลักการคิดง่ายๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ก่อนการจัดซื้อจัดจ้างนั้นกองทัพบกก็ได้สืบหากล้องที่มีคุณลักษณะหรือสเปคตามตรงตามต้องการของหน่วยดังกล่าว
จึงได้เชิญผู้ประกอบการนำกล้องดังกล่าวมากันทำการทดสอบทดลองใช้งานกับหน่วยต่างๆ
ซึ่งกล้องดังกล่าวนั้นสามารถตอบสนองต่อการปฏิบัติภารกิจดังกล่าวได้
แล้วก็เอาทั้งหมดมา วิเคราะห์ดูว่าเราควรจะกำหนดไม่ใช่กำหนดแล้วไปตรงกับ
ของเขามันคงไม่ใช่นะครับอย่างน้อยก็ต้องเท่านั้นเท่านี้นะ
เป็นการพินาของคณะกรรมการนะครับ แล้วเรื่องนี้กองทัพบกได้จัดซื้อ
โดยวิธี อี บิดดิ้ง แล้วก็หน่วยนำไปใช้งานแล้ว
สามารถตอบสนองการใช้งานได้ตามต้องการได้นะครับ การจัดหา
งบประมาณสองร้อยหกสิบสามหน่วยใช้ก็ได้ยืนยันความต้องการในการใช้งานกล้องแบบเดิม
เพื่อให้ครบตามจำนวนตามต้องการนะครับ เพราะมีหลายหน่วยมีจำนวนเป็นชุดปฏิบัติการเล็ก
นะขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่มันก็มีในการใช้ กำลังขนาดนี้
กำลังประเภทนี้นะครับกองทัพบกได้ตรวจสอบ แล้ว นะจากการ
จึงทำให้กองทัพบกต้องดำเนินการจัดหาโดยวิธีเฉพาะเจาะจง
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการปฏิรูปกองทัพหลายท่านก็พูดมาเมื่อวานนี้นะครับ
สมาชิกผู้ทรงเกียจได้กล่าวมาในการปฏิรูปกองทัพนั้น
เราได้กำหนดให้มีการพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงกลาโหม
และกำลังพลที่มีขนาดที่เหมาะสมมีขีดความสามารถมีความยืดหยุ่น
สอดคล้องกับบริหารราชการยุคใหม่นะครับและสถานการณ์ความมั่นคงใน รูปแบบใหม่
การรักษาความเรียบร้อยในภูมิภาคด้วย
จะเห็นได้ว่ามีปัญหา ความมั่นคงทางทะเลนะครับในทะเลจีนใต้บ้างในอะไรบ้าง
ทำนองเนี้ยนะครับแล้วเราก็มีการต้องจัดตั้งกำลัง
ไปสนับสนุนภารกิจของ ยู เอ็น นะครับอย่างวันนี้เราก็จัดคนของเรา
ลูกหลานของเราไปทำงานที่ประเทศซูดานด้วยนะครับ
และอีกหลายประเทศในช่วงที่ผ่านมานะครับนี่ขอเข้าใจภาระจำเป็นในเรื่องของการพัฒนากองทัพด้วย
ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพและเตรียมกำลังกองทัพนั้นได้กำหนดแผนงานโครงการซ่อมการจัดหาสิ่งอุปกรณ์
ปรับปรุงเพื่อดำรงสภาพความพร้อมรบ จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อขยายขีดความสามารถ
และเสริมสร้างความทันสมัยเพราะวันนี้อาวุธต่างๆมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ
เห็นว่าสถานการณ์รอบโลกนั้น ก็มีการจัดซื้อจัดหาอาวุธอยู่
เราก็ไม่ได้ไปแข่งกับเขาเพียงแต่เราจะทำยังไงให้เราสามารถจะป้องกันตัวเองได้
สามารถจะร่วมมือเขาได้ในในในเรื่องของความมั่นคงนะครับ
เพื่อให้มีศักยภาพและความพร้อมรบภายในกรอบเวลาที่ได้วางแผนไว้
เพราะว่ายุทธปกรณ์บางอย่างนั้นต้องใช้เวลานานไม่ว่าจะซื้อรถซื้อเรือซื้ออาวุธซื้ออะไรต่าง

แล้วก็จ่ายงวดสองงวดสามงวดสี่

ถ้าเป็นถ้าเป็น ยุทธโปรกรณ์ที่มี

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำเข้าใจ

จำกัดที่ได้รับจากรัฐบาล

กระทรวงหนึ่งที่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาล

ทั้งหมดตั้งแต่กระบวนการเริ่ม

ขั้นตอนการพินาผลการจัดซื้อจัดจ้าง

พิจารณาผลเป็นการบริการภายในเหล่าทัพเอง

นุมัติจัดซื้อจัดจ้างนั้นก็เป็นไปอำนาจ
ตามวงเงินที่กระทรวงกลาโหมกำหนด

นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นกำหนดนโยบาย

ย้ำเตือนในเรื่องของการโปร่งใสมีประสิทธิภาพ

ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเลย
เพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างว่าผมได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้นะครับ
ผมบอกแล้วเงินอะไรที่มันไม่สุจริตผมไม่รับทั้งสิ้นนะ
ในส่วนการดำเนินการเกี่ยวกับการกิจการสวัสดิการนั้นนะครับกองทัพได้มีการดำเนินกิจการสวัสดิการ
ภายใต้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ว่าด้วยการจัดสวัสดิการภายในส่วนราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ
เช่นเดียวกับส่วนการอื่นอื่นถึงแม้ว่าเราจะมองว่ากองทัพบกมีพื้นที่จำนวนมาก
แต่เป็นพื้นที่ที่มอบหมายให้กองทัพบกดูแลนะครับไม่มีการบุกลุกไม่อะไรต่าง
มายังกระทรวงกลาโหมนะครับ แล้วกระทรวงเป็นผู้พิจารณาว่าเห็นสมควรหรือไม่
จะจะจะ ไปใช้ได้กันอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่ากองทัพบกหรือผมจะอนุมัติให้ได้ทันที
ขอก็ให้ได้คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ที่ผ่านมาอย่างที่กราบเรียนไปแล้วก็มีหลายพื้นที่ด้วยกัน
ที่สนับสนุนรัฐบาลในการ จัดหาที่ตั้งส่วนราชการนะครับ
หรือแม้กระทั่งในส่วนของท้องถิ่นก็มีนะครับในการขออนุมัติ
ซึ่งขออนุมัติมามันก็เราก็ไม่ใช่เจ้าของนั่นแหละ
ก็ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จนได้รับอนุมัตินะครับ
แล้วก็แก้ปัญหาให้เรียบร้อยตามกฎหมายก่อนนะครับจึงจะใช้ประโยชน์ได้
ในส่วนของการดำเนินการกิจการสวัสดิการภายใต้ระเบียบนั้น
กุณาไปดูด้วยนะครับว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไงสองพันร้อยสี่สิบเจ็ด
ซึ่งก็เช่นเดียวกับส่วนการอื่นนะครับ
ระเบียบดังกล่าวได้กำหนดให้ส่วนการสามารถใช้ที่ดิน
อาคารสถานที่เพื่อดำเนินการจัดสวัสดิการภายในส่วนราชการ
และกิจการกิจการสวัสดิการเชิงธุรกิจได้
โดยการเมินภารกิจการสมัครการของกองทัพนั้น
มุ่งหวังและแสวงหากำไรหรือสร้างรายได้
นอกเหนือจากสวัสดิการที่ทางราชการจัดให้
นะครับอันนี้ก็ไปดูแลค่าการชั้นผู้น้อยดูแลในเรื่องสิ่งต่างที่งบมารไม่เพียงพอ
นะครับก็ก็เอางบมาตรงนี้ไปแต่มันจะมีสัดส่วนในการใช้ได้
แล้วที่เหลือจากนั้นนะก็ต้องส่งส่งเข้ากระทรวงการคลังนะครับ
มันเป็นระเบียบอยู่ซึ่งก็ทุกหน่วยงานก็ได้ทำตามนั้นมาโดยตลอดนะครับ
เรื่องต่อไปเรื่องกิจการหินสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือนะครับ
ทำไมยังให้ผู้ประกอบการรายนี้ต่อสัญญาทั้งทั้งที่ทำผิดสัญญา
เมื่อผิดสัญญาเกิดขึ้นแล้วกองทัพเรือทำอะไรนะครับ กรณีที่มีการต่อสัญญาให้แก่ผู้ประกอบการนั้น
ทั้งทั้งที่ทำผิดสัญญาขอเรียนว่าสัญญาที่ทำไว้นะครับ
กับผู้ประกอบการมีกำหนดระยะเวลาห้าปี โดยจะทำสัญญากันแบบปีต่อปี
ในสัญญาได้ระบุเงื่อนไขการส่งมอบการบอกเลิกสัญญา
รวมถึงค่าปรับจากการขาดประโยชน์ไว้ โดยกำหนดให้ผู้ประกอบการต้องจ่ายค่าขาดประโยชน์
ที่ไม่สามารถผลิตหินได้ตามสัญญาในอัตราตันละ สามสิบแปด บาท อันนี้เป็นเหมืองเหมืองหินเก่านะครับ
ในปีแรกนั้นผู้ประกอบการไม่สามารถผลิตได้ตามสัญญานับเป็นจำนวน หนึ่ง ล้านตันเศษ เป็นมูลค่าขาดประโยชน์ประมาณ สี่สิบ ล้าน
กองทัพเรือได้มีหนังสือแจ้งผู้ประกอบการให้ชำระค่าขาดประโยชน์ดังกล่าว เพราะผู้ประกอบการยินยอม จ่ายค่าขาดประโยชน์ในลักษณะผ่อนชำระ ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ก็ได้ชำระเงินงวดแรกไปแล้วมาแล้วห้าล้านบาท และได้นำหนังสือทำหนังสือยอมรับสภาพหนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข
สำหรับจำนวนที่เหลืออีก สามสิบห้า ล้านบาทเศษได้ขอผ่อนชำระจำนวน สามสิบสี่ เดือน เดือนละ หนึ่ง ล้านบาทเศษนะครับ
ในประเด็นอีกประเด็นหนึ่งคือกองทัพเรือเห็นว่าแม้ผู้ประกอบการจะมีผลประกอบการไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
แต่ผู้ประกอบการก็ได้แสดงเจตนารมณ์ในเรื่องของการเพิ่มของการเพิ่มกำลังการผลิตให้เต็มประสิทธิภาพโดยตลอด
เช่นการพัฒนาขีดความสามารถในการเพิ่มเครื่องจักรเพิ่มพลังการผลิตอื่นอื่น
มีการสำรวจมีการขยายเขตขอเพิ่มปริมาณหิน
ขอต่ออายุประธานบัตรชำระค่าธรรมเนียมค่าภาษีอากรต่าง
ค่าภาคหลวงแร่ และเงินกองทุนต่างๆโดยใช้ค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการเอง
ซึ่งการบริการดังกล่าวต้องใช้เงินทุนระยะเวลาความต่อเนื่องและมีหลายขั้นตอนนะครับ
ที่ผ่านมานั้นผู้ประกอบการได้พยายามปรับปรุงเหมืองและโรงโม่มาโดยตลอด
จากสภาพเหมืองหินเดิมที่ไม่ได้มาตรฐาน
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานกฎระเบียบของกระทรวงอุตสาหกรรมและพรบแร่
พศสองพันหกสิบนะครับซึ่งอันนี้ก็ขอคุณาช่วยไปศึกษาด้วย
ว่าพรบแร่ปีหกสิบหกศูนย์เนี่ยมันแตกต่างกับของเก่าอย่างไรนะครับ
ซึ่งหากไม่ดำเนินการอาจถูกสั่งปิดเหมืองและถูกถอนประธานบัตรนะครับ
ส่งผลต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกองทัพเรือ
ในฐานะผู้ถือประธานบัตรและผู้ใช้ประโยชน์จากหินที่ผลิตได้อย่างมาก
ซึ่งปัจจุบันนั้นมีการก่อสร้าง และขยายท่าเรือสนามบิน
และปรับปรุงพื้นที่อื่นมาอย่างต่อเนื่อง
ให้กับผู้ประกอบการจะทำให้กองทัพเรือยังคงได้ประโยชน์สูงสุด
หากต้องฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งนี้ในวันทำสัญญาปีที่สอง
ผู้ประกอบการก็ได้ชำระหนี้งวดแรกมาแล้ว ส่วนที่เหลือก็จะมีการผ่อนชำระมาโดยตลอดนะครับ
ในกรณีเช่นนี้ถ้าหากมีการดำเนินการผิดเงื่อนไขสัญญาที่เกิดขึ้นในระหว่างการผ่อนชำระ
ทัพเรือได้นะครับคือการทำงานมันก็มีหลายขั้นตอนนะครับ
หลายเรื่องที่ต้องนำมาพิจารณานะครับทำไมจะเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับ
และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นไปตามสัญญานะครับ
เรื่องต่อไป ขออนุญาตมีหลายเรื่องเหมือนกันนะฮะ

เมื่อกี้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจก็ได้กล่าวมาแล้ว
แล้วก็ท่านลำตีอุตสาหกรรมได้กรุณาชี้แจงชั้นต้นไปแล้วนะครับรายละเอียด
ผมกลับเรียนในฐานะที่ผมต้องเป็นผู้รับผิดชอบอย่างที่กล่าวถึงนะครับ
สำหรับข้อพิพาทนี้เริ่มต้นที่บริษัทแม่ในต่างประเทศ
แล้วใช้ช่องทางตามกฎหมายระหว่างประเทศในการฟ้องร้องรัฐบาลไทย
ในสิ่งที่เขาเห็นว่าบริษัทลูกในประเทศไทย ไม่รับความเป็นธรรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ปีไหนห้าสิบนะครับปีนี้หกสามเข้ามาแล้วนะ
เช่นเดียวกันรัฐบาลไทยก็จะต่อสู้
ในเรื่องผลกระทบด้านสุขภาพการปกป้องสิ่งแวดล้อมการใช้พื้นที่
ที่ต้องสำรวจดูว่ามันมีความถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเป็นการต่อสู้ตามกฎิกาของกฎหมายสากล

รัฐบาลไทยก็จำเป็นต้องแต่งตั้งทนายขึ้นมาต่อสู้ในเวทีสากล

รัฐบาลคอรมอก็มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปดำเนินการต่อสู้คดี
แล้วก็ต้องมีงบประมาณที่ใช้ในการจ้างทนายที่ปรึกษาทางกฎหมายระหว่างประเทศ
เพราะเป็นเวทีระหว่างประเทศที่เป็นพันธสัญญาระหว่างกันที่ต้องปฏิบัติให้ได้นะครับ
คือการนำเข้าสู่ในเรื่องของอนุญาโตตุลาการนะครับ
สิ่งสำคัญที่อาจจะกระทบกระเทือนต่อการพิจารณาก็คือการนำเรื่องที่อยู่ในชั้นศาล
หรืออนุญาโตตุลาการนำมาพูดภายนอกนะครับ
และฝ่ายค้านได้นำมาอภิปรายให้ข่าวกับสื่อหลายครั้ง
ซึ่งผลปรากฏว่าการพิปรายและการให้ข่าวเป็นการคาดการณ์เอาเองทั้งสิ้น
เป็นการนำตัวเลขกับข้อมูลที่เป็นข้อเสนอ
หรือคำให้การของแต่ละฝ่ายซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นทางการ
และยังไม่ได้ข้อยุตินะครับซึ่งเป็นอันตราย
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสิ่งที่อภิปรายหรือการไปให้ข่าวภายนอกของฝ่ายค้าน
ยังไม่ปรากฏเป็นความจริงเรื่องยังคงอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย
ทั้งนี้ก็เป็นไปตามที่อนุญาโตตุลาการแนะนำนะครับ
ไม่สามารถที่เราจะไปชี้นำได้
และนี่คือหลักการของอนุญาโตตุลาการนะครับ
สำหรับรายการกรณี ที่ว่าผมใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่
นั้นผมยืนยันว่าคำสั่งมาตราสี่สิบสี่นั้น
ไม่ใช่ไป ปิดเหมืองนะครับ คือเป็นเรื่องของการต่อ ต่อสัมปทานนะครับ
ซึ่งมีคำสั่งไปถึงทุกเหมืองในประเทศไทยทุกประเภทนะครับ
ในการต่อ สัมประธานอาชญาบัตรใช่ไหม
เพราะฉะนั้นจนกว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากข้อเรียกร้องหรือข้อสงสัย
ที่ประชาชนเรียกร้องมาเรียกร้องมาตั้งปีสองร้อยห้าสิบมาแล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีข้อยุติอย่างชัดเจนแต่ก็มีหลักฐานจากโรงเรียน
จากครูจากอะไรแถวนั้นนะว่ามีผลกระทบจากจาก สารพิษนะครับ
อันนี้ก็จำเป็นต้องตรวจสอบนะครับ ให้ชัดเจนเกิดขึ้น
เราไม่ได้ไปปิดเหมือง อัคราแต่เพียงเหมืองเดียว
เราบอกถึงว่าการ ต่ออาชญาบัตรให้เนี่ยสัมประธานเนี่ย
ก็ต้องก็ต้องแก้ปัญหาต่างที่เกิดขึ้นให้ได้โดยเร็ว
แล้วบริษัทไหนที่เขาเขาแก้ปัญหาได้ตามนั้นเขาก็เปิดเป็นปกติไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเฉพาะในเรื่องของเอ่อ เมืองแร่อัครานะครับ
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะได้หรือไม่ได้ยังไงก็ตามนั้นก็เป็นเรื่องของการเจรจาพูดคุย
ไม่ได้เสนอประโยชน์นะครับเราก็ต้องมองคำนึงถึงประโยชน์ของชาติ
ประโยชน์ของประชาชนนะครับแล้ววันนี้เรามีพรบแร่ปีสองพันหกสิบออกมาแล้ว
ซึ่งแตกต่างกว่าพรบก่อนหน้านั้น เราสามารถผลิตแร่เองถลุงแร่เองได้
และส่งออกต่างประเทศได้ซึ่งจะเพิ่มมูลค่าในการ
มูลค่าให้กับประเทศในเรื่องของภาษีต่างมากขึ้นแล้วถ้าเป็นไม่ได้
เราก็ถ้าเราสำรวจแร่พบเราก็อาจจะเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตแร่ทองคำ
นะครับเพราะที่เดิมที่ผ่านมานั้นนำออกไปถลุงแร่ที่ต่างประเทศทั้งสิ้น
นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายใหม่นี้เราสามารถให้มีการถลุงแร่
แร่ทองอย่างเดียวนะสามารถที่จะ ถลุงแร่ในประเทศไทยได้หรือ
โดยเฉพาะโรงงานรีไซเคิลต่างที่มีการปรับปรุงเครื่องไม้เครื่องมือ
ต่างต่างเหล่านี้จะเห็นได้ว่าการแก้ปัญหาหลายอย่างนะ
ต้องแก้ปัญหาทั้งต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางไปด้วย
ซึ่งก็หลายพื้นที่ประชาชนก็มีความต้องการนะครับ
ในกรณีการขอสำรวจแร่นั้นก็เป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งเท่านั้น
ที่มีกล่าวอ้างว่าพื้นที่จำนวนมากกี่แสนไร่กี่
มันเพียงแค่การสำรวจนะครับแต่ในการขอดำเนินการนั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง
นะสำรวจเจอตรงไหนตรงนั้นเราจะอนุญาตได้ไหม
ประชาชนจะยินยอมหรือไม่วันนี้เราก็เอาหลักการในเรื่องของ
สิทธิประโยชน์ในการประกอบการธุรกิจมาด้วย
คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงประชาชนนะครับ
มีหลักการสามัญคือเคารพคุ้มครองและเยียวยา
เท่าที่ทราบบริษัทวันนี้เขาก็ปรับตัวแล้วนะครับ
ถ้าพื้นที่ใดที่ประชาชนไม่ต้องการประชาชนไม่อยากได้
ประชาชนต้องการที่ดำรงอัตลักษณ์เขาก็หลีกเลี่ยงให้อยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงว่าเราจะใช้ ทรัพยากรธรรมชาติของเราที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าอย่างไรนะครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันคุ้มค่ากันไหมแล้วจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคตรงนั้นอย่างไร

ผมคิดว่าคงไม่ใช่เป็นประเด็นที่จะเอาจุดโน้นจุดนี้มามามาดูกันแต่เพียงประเด็นเดียวทำนองนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็กลับเรียนไปแล้วว่าผมรับผิดชอบในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาด้วยด้วยอำนาจด้วยคำสั่งด้วยทั้งสิ้น
โดยการหารือปรึกษา นะครับทั้งฝ่ายกฎหมายฝ่าย ราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกหน่วยราชการนะครับ
เราก็จำเป็นต้องทำให้ทุกอย่างมันไปสู่ความเรียบร้อยให้ได้โดยเร็วนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าเอาอันนี้มาตีอันนี้มาตีอันนี้มาตีแล้วสรุปว่าจะเอายังไง นะ
มันต้องมีคนเดือดร้อนผม ผมไม่อยากให้ใครเดือดร้อนทั้งสิ้นนะ
แต่มันก็จำเป็นในบางอย่างนะครับบางอย่างนั้นมันเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดมาก่อนหน้าผม
ผมก็เลยมาแก้ปัญหาถ้าผมไม่พูดมันก็ไม่รู้กันว่ามันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ปัญหามันอยู่ที่ไหนแล้วทำไมรัฐบาลนี้มาแก้แล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่แก้ให้เสร็จเรียบร้อย
ทำไมต้องมาถึงตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ถ้าสนใจท่านหน่อยประชาชนเขามีปัญหาอะไรก็แก้ปัญหาให้เขานะครับ
ตรงนั้นนะพร้อมกับทำอะไรที่มันใหม่ใหม่ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้บ้างนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการทำยังไงจะมีรายได้ภาครัฐให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานก็มีการกล่าวถึงในเรื่องของเรือดำน้ำกันไปอีกแล้ว
ก็พูดกันมาหลายปีไปแล้วก็พูดซ้ำกันไปซ้ำกันมามีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับ
สถานการณ์โควิดก็คือโควิดสถานการณ์ความมั่นคงคือความมั่นคง
มันคิดอยู่หลายมิติด้วยกันนะนะ
เพราะคนเราก็มีหลายระดับด้วยกันระดับรายได้นะ
ทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันเสมอนะนะ
หลักการของผม เพราะฉะนั้นเรื่องโครงการเรือดำน้ำเนี่ย
ก็พูดกันอยู่ว่าทำไมรัฐเอาเงินไปซื้ออาวุธ ถ้าลองพิจารณาดูนะครับ
การขับเคลื่อนประเทศเราต้องมีการกำหนดทิศทางในหลายด้าน
ความมั่นใจว่าไทยนั้นมีศักยภาพที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศ
พื้นที่ของไทยนั้นติดทะเลกว่า สามพัน กิโลเมตร
ยามปกตินั้นเรือดำน้ำจะทำหน้าที่ป้องกันรักษาทรัพยากรทางทะเลของไทย
ซึ่งเราไม่เคยมีอุปกรณ์สำรวจในระดับลึกถึงท้องทะเล
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งอันดามันนะครับ
หลายท่านบอกอ่าวไทยอ่าวไทยถ้าดำลึกไม่ได้ก็ดำตื้นหน่อย

หรือไม่ก็ลอยตัวขึ้นมาก็ได้นะครับอย่างน้อยก็เป็นศักยภาพของเรา
แล้วก็เฝ้าระวังในพื้นที่ทั้งสองฝั่งทะเลของเรานะครับ
เพื่อดูแลในเรื่องของการรักษาทรัพยากรทางทะเลของไทย
การประมงนอกน่านน้ำและในน่านน้ำตรวจตาเหตุการณ์ด้านความมั่นคงทางทะเล
ขบวนการค้ามนุษย์ในทะเลนะครับ คือคือมันต้องเสริมงานกันอะ
ไม่ใช่อันใดอันหนึ่งอย่างเดียวมันก็เป็นภาระที่หนักนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างเสริมกันนะครับกระบวนการค้ามนุษย์
ขบวนอพยพโรฮิงญา และในเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เราทราบว่ามีเรือรบประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาลาดตระเวนค้นหาชาวโรฮิงญาในฝั่งทะเลอันดามัน
โดยเขาไม่เกรงใจเรานะครับเขาเข้ามาทางลับอะนะทางใต้น้ำอะนะ
อันนี้ผมก็ไม่อยากไปกล่าวถึง นะครับสะท้อนภาพพลังอำนาจทางทะเลของกองทัพเรือ
ถึงแม้ว่าประเทศจะสงบ แต่การกระทบกระทั่งกันนะครับ
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออาจจะเป็นสงครามแบบจำกัด
คือเกิดเร็วสงบเร็วเจรจากันแล้วเลิกหรือจะอาจจะบานปลายไป
ปัญหาเรื่องสิ่งเขตแดนหรือแย่งผลประโยชน์ของชาติภายในทะเล
และในและบนบกนะครับ ในเรื่องของการจัดซื้อดำน้ำนั้นก็เป็น
การจัดซื้ออย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับเมื่อทำสัญญาแล้วก็มีการจ่าย
เงินงวดหนึ่งจากนั้นก็จ่ายเงิน ทยอยจ่ายผ่อนชำระนะครับ
ไม่ใช่ว่าสั่งแล้วจะได้เลย เพราะฉะนั้นต้องรอถึงหกปีนะครับ
กว่าจะสำเร็จหกปีนะครับ ไว้เรือมาลำเนี่ย
ใช้เวลาการก่อสร้างถึงหกปีนะครับแล้วก็ต้องส่งคนไปเรียนรู้
ตั้งแต่ประกอบเรือตั้งแต่จัดเหล็กตั้งแต่ต่างไปเรียนรู้ที่โน่น
นะวิธีการใช้งานดูการก่อสร้างดูการทำกระดูกงู
ทุกคนต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเอาชีวิตไปฝากไว้ในนั้น
เพื่อใครครับก็เพื่อพวกท่านทุกคนเนี่ย
ที่มีความสุขมีความสงบอยู่ในเวลานี้ในประเทศเนี่ย
นึกถึงเขาบ้างนะ นึกถึงเขาบ้างที่เขาเสี่ยงชีวิตของเขา
เขาก็มีชีวิตมีครอบครัวของเขาเหมือนกันนะ แล้วคนที่ลงมาอยู่ใน
ในเรือดำน้ำเนี่ยเขาก็เสี่ยง แต่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเขา
เป็นหน้าที่เป็นความภาคภูมิใจของเขา หัดเราทุกคนต้องภูมิใจ
ในความเป็นชาติของเรานะครับนะความเข้มแข็งของเรา
อธิปไตยของเราตั้งแต่อดีตมายาวนานถึงปัจจุบันเนี่ย
จะทำลายสิ่งนั้นไปทำไมอะ นะก็ขอร้องกันด้วยกันแล้วกัน
แล้วถ้าหากว่าไม่ซื้อเรือดำน้ำลำที่สองที่สามไทยก็ไม่ต้องจ่ายค่าปรับใดให้จีน
แต่จะส่งผลให้ความน่าเชื่อถือในเชิงผลิตของไทย
เพราะวันนั้นรัฐเจรจาด้วยวิธีรัฐบาล จี ทู จี เรียกว่าเอกสารการข้อผูกพันระหว่างรัฐบาล
ข้อตกลงไม่ใช่สัญญาซึ่งเจรจากับมันในหลักการสามลำมาตลอด
ทำให้ได้ราคาที่มันลดลง มีการให้ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ครบถ้วน
ไม่งั้นก็ราคามันก็ต้องสูงขึ้นถ้าเขาคิดราคาเรื่องอาวุธที่ประกอบเรือมาด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเทียบผลประโยชน์ทางทะเล ราคาที่เราซื้อมาเนี่ย
ผลประโยชน์ของทางทะเลเรา ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาทเนี่ย
ราคาเนี่ยที่ที่ลงทุนไปเนี่ยมันคิดเป็นเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสาม เท่านั้น
ก็น่าจะมีความคุ้มค่านะครับทางเศรษฐกิจและตอบสนองยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง
หลายท่านบอกว่ามันจะไปซื้อมาทำไมอาวุธก็ไม่ต้องมีทหารก็ไม่ต้องมี
คิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมคิดว่าถ้าถ้าคิดแบบนี้
เราจะอยู่กันยังไงในวันข้างหน้านะครับอนาคตเราก็ไม่รู้ นะครับ
ยามศึกเรารบยามสงบเราก็ต้อง เตรียมพร้อม
หลักการสำคัญมันมีแค่นี้ นะ
พร้อมทั้งขวัญกำลังใจคนเครื่องไม้เครื่องมือ
วันนี้ความรุนแรงของอาวุธต่างก็เกิดขึ้นเร็วขึ้นแม่นยำขึ้น
ถ้าไม่พัฒนาตัวเองไม่ปรับตัวเองมันมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ชีวิตทุกคนมีความเสี่ยงทั้งหมดอะนะ
แล้วท่านจะรู้ว่าเวลาไปเผชิญสถานการณ์การสู้รบจริงแล้วมันคืออะไร
เป็นอะไรท่ามกลางกระสุนปืนใหญ่ท่ามกลางกระสุนรถถัง
ท่ามกลางกระสุนปืนเล็กคอ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สองศูนย์สาม อะไรทำนองเนี่ย
ผมถึงเห็นใจเขาไง เห็นใจเขาบ้างนะครับ
ลูกหลานของท่านทั้งนั้นเขาตายไปเขาเจ็บไปจะทำยังไง
อีกเรื่องที่เรื่องมีการทำมีการบาดเจ็บและสูญเสียของกำลังพล
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมห้ามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการดำเนินการอย่างนี้
ผมก็เสียใจกับครอบครัว ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องแก้ไขให้ได้มากที่สุด นะ
การมีคนจำนวนมากมันก็มีคนจำนวนหนึ่งแหละที่อาจจะใช้ เอ่อ
ความรุนแรงจนมากเกินไปอาจจะเจตนาดีอาจจะซ่อม
เพราะว่าผิดวินัยอะไรทำนองนี้ผมก็บอกว่าห้ามทำทำนองนี้อยู่แล้ว
แล้วมีการลงโทษไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการดูแลเยียวยาให้กับผู้ปกครองไปแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้น นะ
ไม่ว่าเฉพาะในทหารหรือในประชาชนด้วยกันนะครับวันนี้ก็มีความแรงเกิดขึ้นในสังคมเป็นจำนวนมาก
ท่านเห็นว่ามีข่าวทุกวัน เดี๋ยวชกกันบ้างตรงโน้นตรงนี้ตีกันต่อยกันเอาปืนมายิงกัน
นั่นแหละครับคือประเทศไทยท่านต้องการให้เกิดอย่างนั้นหรือ ถ้าเรายุยุแย่กันไปจนทุกคนเนี่ยชินกับความรุนแรงชุน
ทนกับการชินกับการใช้กำลังชินต่อการที่จะต่อต้านกฎหมาย
มันจะอยู่กันยังไงผมถามตรงนี้สิ ท่านจะมีความสุขนั่งมาอยู่ในนี้ไหม
วันนี้ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับมีวิธีการที่เหมาะสมในการบริการ
บริหารจัดการในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย ต้องเห็นใจเจ้าที่เขาด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นกรุณาอยู่ในกฎหมาย ท่านบอกรัฐธรรมนูล
นูลก็กำหนดไว้ว่าจะต้องไปไม่ละเมิดสิทธิคนอื่น

ถ้าจะชุมนุมก็ว่าไปนะครับ นะ อย่าใช้ความรุนแรง
ก็เห็นอยู่รุนแรงก็มีทุกอย่างอะ ท่านอย่าปฏิเสธผม
ใครทำผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็เห็นว่าเขาเป็นคนไทย
นั่นเลยคือสิ่งผมคิดอยู่เสมอมาว่าทำอะไรก็ตาม
แต่เขาคิดถึงผมอย่างนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
ก็แล้วแต่ท่าน แผ่นดินนี้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เจตนาดีเจตนาไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้หมดอะนะ
เพราะฉะนั้นผมเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะครับผมก็เชื่อมั่นตรงนี้
งบประมาณที่มันที่ที่เขานำมาซื้อนั้นพอดีนอกเรื่องมาหน่อย
ก็เป็นการปรับเปลี่ยนจากความสำคัญในงบประมาณรายปี
ที่กองทัพเรือได้รับตามปกติทุกกระทรวงได้รับงบประมาณตามปกติ
แล้วปีแล้วก็มีการลดลงไปปีนี้ก็จะจะตัดลงในบางรายการ
ซื้อเท่าที่จำเป็น คำว่าจำเป็นมันก็มี อะไรบ้างล่ะ
เดี๋ยวท่านก็ตัดในคณะกรรมธิการอยู่แล้ว นะก็ต้องชี้แจงกันให้ได้
ต้องมองในภาพกว้างภาพใหญ่ โลกภูมิภาค
ทำอะไรก็ตามต้องคำนึงถึงเหล่านี้เสมอ ประเทศรอบบ้านเราเป็นยังไงนะครับ
วันนี้ในการจัด ซื้อลำที่สองที่สามนั้นกองทัพเรือเจรจาต่อรอง
จนได้งบประมาณ ที่จนได้งบประมาณจนใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าที่สุด
ได้มีการ ขอให้รับประกันให้ถึงสองปีปกติเขารับประกันปีเดียวเท่านั้นนะครับ
การฝึกอบรมให้สามารถทำความรบได้จริง การติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม
ประกอบด้วยแผ่นยางลดเสียงสะท้อนระบบสื่อสารดาวเทียม
ระบบสื่อสารข้อมูลชีวิธีและอาวุธจรวดนำวิถีทุ่นระเบิดตอบิโด
มูลค่ากว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท โดยไม่มีการเพิ่มวงเงินนะครับ
สถานการณ์โดยรอบของประเทศของเรานะผมไม่ได้ไปแข่งกับเขาอะนะ
แต่ผมอยากอธิบายเรียนให้ทราบว่าวันนี้ในอาเซียนมีเรือดำน้ำทั้งหมด สิบแปด ลำ
ประกอบด้วยเวียดนามหกลำ อินโดนีเซียห้าลำ
และกำลังซื้อเพิ่มเติมอีกสี่ลำเป็นเก้าลำ
สิงคโปร์สี่ลำกำลังซื้อเพิ่มอีกสี่ลำ เป็นแปดลำ
มาเลเซียสองลำเมียนมาร์หนึ่งลำและกำลังซื้ออีกสี่ลำ
จากญี่ปุ่นเข้าประจำการนะครับ เมื่อปีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ
จนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในประวัติศาสตร์ของเรา
เกิดการรบที่เกาะช้าง ในขณะนั้นประเทศไทยมีเรือดำน้ำ
ก็สามารถข่มขวัญกองทัพเรือฝรั่งเศสให้ถอนกำลังออกไปได้
ก่อนผมเกิดอีกนะครับ นับว่าเป็นเวลาที่หกสิบเก้าปีแล้ว
ที่กองทัพเรือไทยไม่มีเรือดำน้ำประจำการ เรือดำน้ำที่ท่านพูดกันอยู่ทุกวันนี้เป็นรายการผูกพันงบประมาณที่ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาแล้วรายจ่ายในปีหกสิบหนึ่งลำ นะครับผูกพันงบประมาณผ่อนชำระเจ็ดปี รายจ่ายในปีงบประมาณหกสามจำนวนสองลำ นะครับผูกพันงบประมาณแปดปีหกสามถึงเจ็ดสิบ
จ่ายเป็นงวดงวด ไม่จ่ายในปีงบประมาณเดียวทั้งจำนวน
ท่านถามว่าทำไมไม่ตัดงบเหล่านี้ไปให้หมดเลยความมั่นคงไม่จำเป็น
ไม่มีการสู้รบอีกแล้วครับวันนี้ที่มันสงบอยู่ได้
ก็เพราะอะไรล่ะเพราะศักภาพเราก็มีเพียงพอสมควร
แต่อนาคตเราไม่แน่หรอกครับ มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ในเรื่องขีดความสามารถทั้งอำนาจกำลังรบที่มีตัวตน
และไม่มีตัวตนการเพิ่มกำลังทหารการเกณฑ์ทหาร
เหล่านี้มันมีทุกรอบบ้านของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าคิดสั้น
ผมคิดว่านะ เอาไว้ท่านเจอเองแล้วท่านจะรู้
นะครับว่าเรา ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดในวันข้างหน้านะครับ
ผมกลับเรียนว่าที่ตั้งแต่ดำเนินการโครงการนี้มานะ
มีเรื่องของการใช้งบประมาณในเรื่องของการดูแล หนี้สาธารณะเงินกู้
ต่างที่ผ่อนชำระนะครับทุกวันนี้เรามีภาระต้องจ่ายเรื่องผลการขาดทุนจำนำข้าว
อย่าบอกว่าผมไม่อ้างเพราะผมยังรับผิดชอบผ่อนชำระอยู่นี่ไง
ผมไม่พูดแล้วจะรู้เรื่องกันไหมนะผมไม่ได้ไปเน้นใครก็แล้วแต่
ใครทำก็รับไป โครงการนี้มีภาระที่รัฐชดเชยใช้ไปแล้วกว่า
เจ็ดแสนห้าพันสิบแปดจุดศูนย์ห้า ล้านบาท เจ็ดแสนนะครับ
เงินกู้มาเนี่ย เดือนธันวาคมนั้น วันนี้จากที่ผ่อนชำระมา
รัฐบาลผมเนี่ยเหลือหนี้จำนำข้าวอยู่ ปี สองพันหกสิบสาม อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท
ไม่รวมดอกเบี้ยอีก แปดร้อยสามจุดศูนย์แปด ล้านบาท ยังต้องตั้งงบประมาณชดใช้แบบไม่ได้อะไรเลย
ปีละประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทและต้องตั้งไปอีกสิบสองปี
นะครับ ผมก็เสียดายนะ
นอกจากนี้มีภาระหนี้จากโครงการบ้านเอื้ออาทร ที่ดำเนินการไปแล้ว
ทิ้งหนี้ให้การเคหะกว่า สองหมื่น ล้านบาท มีบ้านที่สร้างเสร็จแล้วขายไม่ได้หลายหมื่นยูนิต
ความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทไม่รวมหนี้เน่า
อันนี้ก็ต้องจำเป็นต้องกราบเรียนให้ทราบไม่งั้นก็ไม่เข้าใจกันว่าเรามีความชอบอะไรกันอยู่บ้าง
รัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่ เพื่อในการแก้ปัญหาในทุกทุกประเด็นที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับ
ออนุญาตนะครับเพราะเอกสารมีหลายฉบับ
ในเรื่องของปัญหาเรื่องหนี้ฐานะหรือการผ่อนชำระเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
รัฐบาลทุกรัฐบาลก็จำเป็นต้องรักษาต่อเนื่องกันมา
แต่ไม่ใช่ว่าเออทุกอย่างแล้วเราจะไปแบกภาระวันหน้าทุกคนก็ต้องมาใช้หนี้ด้วยกันอะไรด้วยกันนะครับ
เพราะเป็นเรื่องของการใช้งบประมาณภาครัฐซึ่งงบประมาณเหล่านั้นก็มาจากภาษีของทุกคน
ไม่ใช่มาจากส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดไม่เข้าใจกันต่อไป
มันก็ยุ่งยากมีความมีปัญหากับภาษีกันแหละ นั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ต้องร่วมมือ
รัฐบาลไม่ต้องการจะรีดภาษีจากใคร แต่เห็นว่าไม่ได้มีการขึ้นภาษีตรงไหน นะหรือ
โดยเพราะยิ่งในช่วงนี้ รายได้ประเทศก็หดลง
ทำไมไม่ให้ตรงนี้มากที่สุดน้อยที่สุดน้อยเกินไปยุ่งยาก

ไม่ต้องถึงขนาดเป็นนักเศรษฐศาสตร์หรอก นะ
เอาข้อที่จริงว่าคนไทยมีรายได้ที่แตกต่างกันมากน้อยเพียงใด

วันนี้เป็นช่วงของการทำให้คนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
และที่ให้ไปเนี่ยเป็นเรื่องของ สินค้าอุปโภคบริโภค

ไปซื้อจากผู้ประกอบการค้าปลีกหรือชาวบ้าน ตลาด ร้านค้าแท็กซี่
ไอ้ก็แล้วแต่ที่ให้ให้ไปเนี่ย
คนละครึ่งปกติเขาใช้กันอยู่แล้ว

เคยซื้อของได้ราคาสิบบาทได้ได้หนึ่งชิ้น
วันนี้ก็ซื้อของราคายี่สิบบาทได้หนึ่งชิ้น
มันก็เกิดการหมุนเวียนใน การ หมุนเวียนของการใช้เงินในระบบนะครับ
เพราะฉะนั้นมันทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากมาย
ในวงจร การใช้จ่ายในระดับฐานราก
วันนี้เราต้องให้ทุกคน อาจจะต้องอยู่อย่างพอเพียง
ประเทศของเรามีความแตกต่างต่างประเทศ

วันนี้ผมถือว่าประเทศไทยมีความเจริญเติบโตที่

ว่าเติบโตคือเติบโตทางเทคโนโลยี
ทุกจังหวัด ทุกพื้นที่ ระบบโทรศัพท์สื่อสาร
การสาโวพื้นฐานเส้นทางถนนเชื่อมโยงกันทั้งหมด

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสนับสนุนในเรื่องของเศรษฐกิจ
การลงทุนเรามีมาตรการมากมายในการลงทุนใน
ในแต่ละจังหวัดต่างที่มีศักยภาพ

ในส่วนที่ยังไปไม่ได้ก็ต้องพัฒนาฝีมือ แนะนำนะ
ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ถ้ามันพูดถ้ามาพูดกันถึงใช้วิธีการคิดการพูดแบบเดิม

มันไม่มีอะไรที่จะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาได้เลย
ผมก็อยากจะฟังคำแนะนำอันเป็นประโยชน์
แล้วก็ไม่ผิดหลักการไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดระเบียบข้อบังคับ
เพราะท่านมาอยู่บนนี้ท่านจะรู้ว่ามันมีกฎหมายมากขนาดไหน
ผมก็ระวังอย่างเต็มที่นะครับ

ไอ้เรื่องของ บ้านเมื่อกี้เนี่ย

ค่าส่วนกลางที่ต้องจ่ายก็ต้องมีเพราะไม่มีผู้เช่าห้อง
ค่าซ่อมแซมห้องที่ชำรุดสร้างมากว่าสิบปีมาแล้ว
ก็เห็นอยู่ในรูปก็กลายเป็นภาระของรัฐบาลนี้ยิ่งขึ้นทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นอย่าดูตัวเลขในเอกสารงบประมาณทุกปีนะครับประจำปี
เพราะตั้งแต่ปีสองพันหกสิบสองเป็นต้นมา
ผ่านกลไกธนาคารของรัฐตามมาตรา ยี่สิบแปด
ของพรบวินัยการเงินการคลังจำนวน สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ล้านบาท
และ หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อย ล้านบาทตามลำดับนะครับ
ที่จะดูแลเกษตรกรพืชหลักห้าชนิดหกชนิด
อะไรก็แล้วแต่ต้นทางกลางทาง
เป็นแสนแสนล้านทำไมว่าเราไม่ให้เราจะไปซื้อเรือดำน้ำอย่างเดียว
มันคนละเรื่องกันมั้งผมว่า นะ
นอกจากนั้นรัฐบาลยังมีการใช้เงินตามพรกรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
เพื่อช่วยเหลือเยียวยาชดเชยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รอบที่หนึ่ง
ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ ล้านคน สี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ รอบที่สอง สี่สิบจุดสามเจ็ด ล้านคน ครอบคลุมกลุ่มเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย
ประกอบอาชีพอิสระแรงงานในระบบประกัน
สังคมกลุ่มเปราะบางวงเงิน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเก้า ล้านบาท ผมว่าไปใช้ตรงไหน

ของเขาในการจะใช้จ่ายให้มันถูกต้องตามพรกร.

วันนี้ก็ดำเนินการอยู่ในเรื่องของการเราชนะ
มันใครชนะใครแพ้ผมไม่รู้อะนะ

ให้ผมอยู่ให้ผมชนะมีอำนาจ พูดกันเหลือเกินอำนาจเนี่ย
อยู่กันด้วยความเข้าใจไม่ดีหรือ อยู่ในในความร่วมมือกันไม่ดีเหรอ
เพื่อใครครับ เพื่อประเทศของเราเพื่อประชาชนของเราที่ทุกคนก็อ้างมา
รักประชาชนทั้งสิ้นน่ะ ผมรักเขาทุกวันน่ะ ผมคิดถึงเขาทุกวัน
มันถึงทยอยออกมาตามลำดับ นะ
ถ้ารัฐบาลไม่สนใจจริงก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องแจก
ผมถือว่าเราบริหารบริหารในเรื่องนี้ได้ดีพอสมควร
ต่างประเทศเขาก็ชมเราเขาพยายามจะทำอย่างเราเขายังทำไม่ได้เลย

จะเข้าไม่ถึงถึงช้าถึงเร็ว
ขึ้นทะเบียนไม่ได้ออนไลน์ไม่เป็น

มีเวลาให้ระยะเวลาที่พอเพียง

แต่เราจะมองว่าเราจะอยู่กันแบบเดิม

ผมว่าวันหน้าเราอยู่กันแบบง่ายไม่ได้แล้ว

เป็นความคิดของผมไม่ต้องการที่ไปบังคับใครทั้งสิ้น

ผมต้องการอยู่ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ
วันนี้โครงการเราชนะมีเป้าหมายคุมประชาชนประมาณสามสิบเอ็ดล้านบาทอีก
วงเงินถึงสอง สอง สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยล้านบาท
และมีมาตรการมาตรา สามสิบสาม เรารักกันให้กับแรงงานในระบบการสังคมประมาณเก้าล้านคน
ถ้ามีเงินอีกผมก็ต้องทยอยเอาไปอีกนั่นแหละ
อันนี้เป็นความร่วมมือของกระทรวง เอ่อ จุดของ

ครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีความตั้งใจจะดูแลประชาชนโดยพิจารณา
เลือกใช้แหล่งเงินอย่างเหมาะสมในแต่ละด้านเงินในส่วนของวัคซีน
เราก็เตรียมไว้อีกรูมอีกช่องหนึ่ง ก็เตรียมไว้ตรงนั้นแล้ว
คำนวณแล้วน่าจะเพียงพอ การจัดซื้อจัดหาก็ทยอยเข้ามา
การเร่งรัดดำเนินการก็เร่งรัดทุกประการ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
ไม่ได้ไปหวงอะไรแต่แต่ทั้งหมดต้องอยู่ในความควบคุมของรัฐก่อน
กว่าจะเกิดความเรียบร้อยปลอดภัย แล้วจากนั้นถ้าจะฉีดไหนก็เอาเถอะครับ
แต่ต้องอยู่ในความควบคุม ท่านกล้าฉีดไม่ได้ไปฉีดที่อื่นน่ะ
ในห้องนี้หลายคนบอกไม่อยากฉีด ก็บอกมาแล้วกันนะครับ
ระมัดระวังไปสู่ในพื้นที่ที่มีการชุมนุมกันหนาแน่น อย่าให้มันเกิดการแพร่ระบาดอีก
และมีโอกาสทั้งสิ้นทุกที่ทุก สถานการณ์
รัฐบาลมีความตั้งใจดูแลประชาชนโดยพิจารณาเลือกใช้แหล่งเงินอย่างเหมาะสมในแต่ละด้าน
ขอให้ท่านมั่นใจนะครับว่าการตัดสินใจของรัฐบาลเป็นไปด้วยความรอบคอบถือความมั่นคงผลประโยชน์ประเทศชาติประชาชนเป็นที่ตั้ง
ใน Google บอกไหมว่าต้องมีมีเรื่องค้ำประกัน
มีเรื่องของการ ศึกษามีเรื่องของการไปร่วม ในการ
สร้างไหม มันมีโครงการพ่วงมาหมดเลยในนั้นน่ะ
หลายคนก็เคยเคยพูดกันไปหลายทีซื้อรถเกาะรถเกาะ
ทำไมไม่ไปซื้อของอเมริการาคาเท่าไหร่
เขาระบุเป็นรายคัน โครงการแนบมาไม่มีเลย
เหล่านี้เป็นเรื่องอยู่ในในระเบียบในการจัดซื้อจัดจ้าง นะ

ท่านไม่ชอบผมไม่เป็นไร แต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่าน
ไม่ควร เพราะประชาชนก็คือประชาชนของเรา
ที่เราต่างคนต่างฝ่ายก็รักกันทั้งคู่ คำว่ารักประชาชนนั้นเราต้องไม่เลือก
ว่าใครเป็นใครกฎหมายเป็นผู้ที่เป็นคนดำเนินการอยู่แล้ว
แบบไหนก็ตามต้องมีกฎหมาย นั่นแหละคือทำให้สังคมสงบเรียบร้อย
อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง
หากคนไทยหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง

ขอบคุณขอบคุณครับ ท่านประธานค่ะ ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ วิจารณ์ครับ กำลังจะ เชิญท่านชยาภิปราย
ท่านประธานครับ ท่านประธานขออนุญาตค่ะ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิ ราพร สินธุไพร งั้นยังงั้นอนุญาตท่านจิราพรต่อเนื่องนิดหนึ่งนะครับ
เชิญครับ ค่ะขออนุญาตต่อเนื่องสักครู่ค่ะดิฉันจิราพรสินธุไพร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียนว่าต้องขอบคุณท่าน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ
ที่ได้ลุกขึ้นชี้แจงเมื่อสักครู่นี้แต่ดิฉันกราบเรียนว่าดิฉันฟังแล้วผิดหวังค่ะ
แสดงว่าท่านไม่ได้ฟังการอภิปรายของดิฉันเลย
คำตอบเมื่อสักครู่นี้เป็นคำตอบที่ท่านอ่านตามโพยที่ทางหน่วยงานเขียนให้
น่าจะเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะแต่ท่านไม่ได้อัปเดตค่ะ
วันนี้ท่านไม่ได้ตอบคำถามดิฉันแม้แต่คำถามเดียว
ประเด็นแรกค่ะที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่า
ประชาชนมีความเดือดร้อนในเรื่องของสุขภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมต้องเข้าไปจัดการ
ประเด็นนี้ที่ฉันไม่ได้เถียงนะคะที่ฉันอภิปรายไปแล้วว่า
ที่ฉันเห็นด้วยที่ทางรัฐบาลต้องเข้าไปดูแลความปลอดภัยดูแลสุขภาพดูแลสิ่งแวดล้อมให้พี่น้องประชาชน
แต่ประเด็นก็คือว่าท่านไม่ใช้กฎหมายปกติเข้าไปจัดการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
แต่ท่านใช้มาตรา สี่สิบสี่ ที่ต่างประเทศเขาไม่ได้ยอมรับเข้าไปจัดการ
และตอนนั้นท่านก็ไม่มีเอกสารหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ได้เตือนท่านแล้วว่าอย่าทำแบบนั้น

และตอนนี้ใบเสร็จก็ออกมาแล้วว่ามันมีค่าใช้จ่ายหกร้อยล้านบาท
ที่ใช้ในการต่อสู้คดีในชั้นอนุญาโตตุลาการ
เป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปแล้วนะคะ
พลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนี้ด้วย
ความเสียหายเกิดขึ้นแล้วและฉันถามกลับว่าวันนี้
สุขภาพของประชาชนสิ่งแวดล้อม
มันได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมหรือยัง
ประเด็นที่สองค่ะท่านบอกว่าการให้สี่สิบสี่แปลง
และการให้เปิดทางให้ขายผงเงินผงทองคำนั้น
เป็นเรื่องปกติดิฉันถามกลับค่ะว่า
ถ้าเป็นเรื่องปกติแล้วทำไมมันไปอยู่ในข้อต่อรอง
พอท่านไปเจรจากับเขาให้สี่สิบสี่แปลง
ให้เปิดทางให้เอาผงทองผลเงินออกไปขายแล้ว
แล้วก็มีการเขียนจดหมายไปแจ้งอนุญาโตตุลาการด้วย
ว่าข้อตกลงนี้ได้คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ถ้ามันเป็นการให้แบบปกติ
ทำไมมันต้องมาปรากฏอยู่ในข้อต่อรองของคณะทำงาน
มันก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่ไปดำเนินการปกติไม่ใช่หรือคะ

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะบอกว่า

แล้วถ้าประเทศไทยรัฐบาลไทยมั่นใจว่าตัวเองจะชนะคดี
แล้วไปเจรจาต่อรองกับเขาทำไมคะ

จากความหวังลมแรงว่าเขาจะถอนฟ้องถอนคดีออกไปค่ะ
ประเด็นต่อมาค่ะท่านบอกว่าท่านคำนึงถึงสุขภาพประชาชนนะคะ
ประเด็นนี้อย่าลืมว่าตอนที่ปิดเหมืองท่านบอกว่า
ท่านเป็นห่วงสุขภาพเป็นห่วงสิ่งแวดล้อมบริเวณโดยรอบเหมือง

แต่วันนี้คณะอนุญโตตุลาการยังไม่มีคำชี้ขาดออกมาค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่าท่านก็ได้เปิดให้เขาสำรวจแร่แล้ว
แล้วก็อ้างว่ามันแค่การสำรวจยังไม่ใช่การการให้ประธานบัตรทำเหมือง

การเปิดให้สำรวจแรกก็เท่ากับเป็นการเปิดประตูแรก

ท่านจะให้เขามาสำรวจเพื่อทราบอย่างเดียวเหรอคะ
ท่านประธานที่เคารพครับประเด็นสุดท้ายค่ะ
ดิฉันต้องเรียนว่าดิฉันผิดหวังเป็นอย่างมากกับ
การลุกขึ้นมาตอบคำถามของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ท่านอ่านแค่ตามที่ทางหน่วยงานเขียนโพยมาให้ท่าน

ท่านถ่ายเอกสารที่อยู่ในมือท่านค่ะ
แจกสมาชิกสภาอ่านเอาเองก็ได้ค่ะ
ท่านไม่ได้ตอบคำถามในเนื้อหาสาระที่ที่ฉันได้ถามท่านไปสามข้อ
ว่าหนึ่งสรุปแล้วไทยจะ ไปตายเอาดาบหน้าสู้คดีไปตายเอาดาบหน้า
หรือท่านจะไปเจรจาเอาผลประโยชน์ประเทศชาติไปแลก
แล้วถ้าท่านต่อสู้คดีจนถึงที่สุดแบบตายเอาดาบหน้าแบบนั้นแพ้ขึ้นมา

เป็นงบประมาณแผ่นดินหรือท่านจะเอาเงินส่วนตัวของท่านไปจ่าย
แล้วถ้าท่านเลือกที่จะใช้วิธีการเจรจาต่อรอง
เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเอาแผ่นดินไทย
ไปยกให้บริษัทเอกชนต่างชาติ
ฉันก็ได้ถามไปแล้วค่ะว่าท่านต้องให้ถึงเท่าไหร่เขาถึงจะถอนฟ้องค่ะ
ดังนั้นท่านไม่ได้ตอบคำถามเหล่านี้ดิฉันเลย
แต่ดิฉันก็กราบเรียนว่า พักร่วมฝ่ายค้านค่ะพักเพื่อไทย
จะจับตาประเด็นนี้ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ